เชิญท่านประเสริฐพงศ์ครับ เรียนท่านประธานสภาที่เคารพ
พาดพิงได้ไหมครับ ผมประเสริฐพงศ์สานุวัฒน์ สมาชิก
สภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่ออดีตอนาคตใหม่
ปัจจุบันพรรคก้าวไกลครับท่านประธาน วันนี้ผมมีความ
จำเป็นอย่างยิ่งที่จะลุกขึ้นมาอภิปราย ท่านประธานจะขออนุญาตได้ไหมครับ
เดี๋ยวเพื่อ ท่านทวีไม่มีอะไรเสียหาย
ไม่มีอะไรพาดพิงแล้วครับ เชิญท่านนั่งลงเถอะครับ เชิญท่าน

เชิญครับ ได้ไหมครับท่านประธาน ครับ วันนี้ผมมีความจำเป็นอย่างยิ่งนะครับ
ที่จะต้องลุกขึ้นมาอภิปรายรัฐมนตรีในดวงใจคือคนใต้
คือท่านนิพนธ์บุญญามณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย
ซึ่ง ในญัตติก็บอกชัดนะครับว่าท่านไม่มีความซื่อสัตย์สุจริต
เอื้อประโยชน์ให้กับตนเองและพวกพ้องอันนี้สั้นๆนะครับ
จริงจริงมีสี่บรรทัศน์ และคำว่าพวกพ้องนั้น
เดี๋ยวผมจะขยายความว่ามีอะไรบ้างนะครับท่านรัฐมนตรีเป็นคนใต้
เช่นเดียวกันกับผมครับพฤติกรรมของท่านเนี่ย
กระทบกระเทือนกับปลายด้ามขวานแดนสตอคนใต้บ้านเราครับ
และแม้ผมจะเป็นคนที่มีบัญชีรายชื่อนะครับแต่ว่าเคยมีภูมิลำเนา
ในจังหวัดสงขลามาก่อนเช่นกันครับท่านประธาน
หวัดสงขลากำลังตั้งคำถามกับโครงการเขตพัฒนาพิเศษเฉพาะกิจเมืองอุตสาหกรรมก้าวหน้า
จะนะจังหวัดสงขลา ว่าเป็นโครงการที่ผู้มีผลประโยชน์แอบแฝงเบื้องหลังเนี่ย
เป็นนักการเมืองใหญ่อยู่ในพื้นที่

นายนิพนธ์บุญญามณีและเครือข่ายครอบครัว
แสวงหาผลประโยชน์จากโครงการนี้อย่างไรครับท่านประธาน
โครงการนิคมอุตสาหกรรมจนะที่จะเกิดขึ้นครับ

ไม่ใช่โครงการที่จะมีการพัฒนาเลยครับ
แต่เต็มไปด้วยการทำลายทรัพยากร
ทำลายอาชีพทำลายเศรษฐกิจ
ทำลายพี่น้องชาวจนะ
ซึ่งถ้าเกิดอุตสาหกรรม

ไม่ว่าจะเป็นกุ้งหอยปูปลา

ไม่ว่าจะเป็นการล่องเรือดูปลาโลมาสีชมพู

ธุรกิจเลี้ยงนกเขาแข่งขัน
และธุรกิจเกี่ยวเนื่องที่สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจ
ไม่ต่ำกว่าปีละหนึ่งร้อยล้านบาทถึงห้าร้อยล้านบาท
ก็คงกลายเป็นแค่เรื่องตำนานเล่าขานให้ลูกหลานเท่านั้น
และชาวบ้านเขาก็กังวลกันครับว่า
ถ้ามีโรงงานมาปล่อยมลภาวะวะนะครับแบบภาคตะวันออก
เนี่ยนกเขาก็จะไม่ขันครับท่านประธาน
โครงการเขตพัฒนาพิเศษจนะที่จะสร้างอุตสาหกรรม
กำลังจะทำลายสิ่งแวดล้อมเหล่านี้ที่สวยงามเหล่านี้ให้หมดไปครับ
หลายคนเชื่อว่าโครงการเขตพัฒนาพิเศษ
เฉพาะกิจจนะเมืองอุตสาหกรรมแห่งอนาคต
เนี่ยเป็นโครงการที่เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้า

มีเค้าลางการผลักดันโครงการนี้มาตั้งแต่เกือบสิบปีก่อนครับ
โดยนายนิพนธ์บุญญามณีในฐานะนายกอบจสงขลา
ได้แถลงต่อสภาอบจไว้เมื่อวันที่ห้ากันยาสองพัน
ว่าจะพัฒนาพื้นที่พลังงานท่าเรือน้ำลึก
อุตสาหกรรมในพื้นที่อำเภอจะนะ นามอม เทพา
ซึ่งคนในพื้นที่ก็ทราบกันดีว่าช่วงที่ท่านเป็นนายกอบจเนี่ย
มีการเอางบประมาณไปในพื้นที่อำเภอแถบนั้นมากผิดปกติครับ
ต่อมาวันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองพัน
นายนิพนธ์นายกอบจสงขลา
ได้เข้าพบนายสมคิตรองนายกเศรษฐกิจเวลานั้นนะครับ
เพื่อหารือแนวทางพัฒนาเศรษฐกิจของสี่อำเภอของจังหวัดสงขลา
ผ่านการลงทุนขนาดใหญ่ของเอกชน
โดยยกระดับให้เป็นอุตสาหกรรมพลังงานครบวงจร

ผ่านการลงทุนขนาดใหญ่ของเอกชน
เขียนเอาไว้ว่าลงทุนหกแสนล้านดันจนะศูนย์กลางอาเซียน

นั่น นำมาสู่มติคณะรัฐมนตรีวันที่เจ็ดพฤษภาคมหกสองครับ
หลังจากเลือกตั้งยี่สิบสี่มีนา
ซึ่งเป็นมติคอรมอที่ทิ้งทวนครับ

แล้วมันอยู่ในช่วงศูนยากาศกำลังตั้งรัฐบาลใหม่
โดยเห็นชอบขยายผลโครงการเมืองต้นแบบสามเหลี่ยมมั่นคงมั่งคั่ง
ไปสู่พื้นที่จนะสงขลา
นายนิพนธ์ก็ให้ข่าวครับว่าโครงการนี้เกิดขึ้นตั้งแต่ปีห้าเก้า

ท่านเองนั่นแหละครับที่เป็นคนวิ่งเต้นเอาโครงการจนะ
สอดไส้ ในโครงการเดิมนะครับเพิ่มเป็นยาพิษให้กับพี่น้องจะนะสงขลา
โครงการเดิมตามมติคอลโลมอปีห้าเก้านะครับ
มีแค่สามพื้นที่เท่านั้นคือหนึ่งหนองจิกปัตตานี
สอง สุไหงโกรกนราธิวาส สาม ที่อำเภอเบตงยะลาครับ
ไม่มีอำเภอจนะรวมอยู่ด้วยเลยครับท่านประธาน
หลังจากที่กลุ่มทุนและนายนิพนธ์เข้ามาผลักดันโครงการสามเหลี่ยมที่ว่านี่นะครับ
เหมือนจะเหลือแค่เหลี่ยมเดียวครับตอนนี้คือเหลี่ยมที่ทิ่มแทงเข้าไปในท้องทะเลของพี่น้องชาวจะนะครับท่านประธาน
รัฐบาลนะครับที่นำโดยสอบตหรือ ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้
ที่พลเอกประยุทธ์จันโอชาเป็นประธาน ขายฝันกับชาวบ้านครับว่าจะมีการลงทุนบนพื้นที่
ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม ไร่ เม็ดเงินลงทุน หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยแปดสิบ ล้านบาท
ดูเหมือนเป็นเลขปั่นนะครับ จะเกิดอุตสาหกรรมหนักอุตสาหกรรมเบา
เมืองที่อยู่อัจฉริยะ โลจิสติกเซ็นเตอร์โรงไฟฟ้า สามพันเจ็ดร้อย เมกะวัตต์

และมีการโฆษณานะครับว่ามีการจ้างงานในพื้นที่แสนตำแหน่ง
ซึ่งมันไม่จริงและเป็นไปไม่ได้ครับ
ก็จะเป็นไปได้ยังไงครับท่านประธานในเมื่อปัจจุบันต่างชาติเขาหนีหาย
ไม่มาลงทุนเศรษฐกิจย่ำแย่รัฐบาลล้มเหลว

โรงงานก็ปิดไปแล้วครับมากมาย
ถ้าท่านไปดูนิคมใกล้ใกล้สิครับทั้งอุตสาหกรรมนะครับ
นิคมอุตสาหกรรมที่สะเดา บอกได้เลยนะครับว่าร้างนะท่านประธาน
ดูภาพสิครับ นิคมอุตสาหกรรมสงขลาสะเดานะครับกนอการนิคมอุตสาหกรรมเนี่ย
ได้อนุมัติงบไปแล้วอย่างน้อย หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ล้านบาท
ไม่รวมค่าเช่าที่ธนารักษ์อีกนะครับอีก สองพัน กว่าล้าน
แต่ว่ามีคำขอส่งเสริมการลงทุนจริงเนี่ยแค่แปดโครงการครับท่านประธาน
คิดเป็นหนึ่งในสิบของโครงการที่ตั้งเป้าไว้เท่านั้น
นี่คือตัวเลขนะครับที่ส่งเสริมยังไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นจริงครับ
ดูรูปได้เลยท่านประธานว่าที่ท่านจะขายเนี่ยมันร้างขนาดไหน
เขตเศรษฐกิจที่พิเศษแดนล้างเนี่ยครับ
ชายแดนล้างเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นแค่ที่สงขลาเป็นที่แรกครับ
แต่เกิดขึ้นแบบเดียวกันทั้งประเทศ
ตามนโยบายของพลเอกประยุทธ์จันโอชา
สมัยปล้นอำนาจเป็นรัฐบาลคอสช.
ใช้เงินภาษีไปแล้วนะครับ สี่หมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท แต่การอนุมัติส่งเสริมการลงทุนของเอกชนแค่ สี่สิบแปด โครงการครับ ประเสริฐพงศ์ครับ ประเสริฐพงศ์ครับประเสริฐพงศ์ครับ
ก็ขอร้องถ้อยคำนะครับ ขอร้องถ้อยคำไม่ไม่ให้ ได้ครับท่านประธานด้วยความเคารพท่านประธานรักท่านประธานครับขอบคุณนะ
แต่การอนุมัติส่งเสริมการลงทุนของเอกชนนะครับแค่สี่สิบแปดโครงการ แปดพัน ล้านบาทไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินลงทุนครับ
ที่รัฐบาลและนายทุนขายฝันกันสวยหรูในพื้นที่ภาคใต้ไม่ว่าจะเป็นที่สะเดาที่รับเบอร์ซิตี้ ที่คลองไทยนะครับ
แม้กระทั่งคลองไทยคลองจีนที่อยากจะสร้างอยากจะขุดทำลายแผ่นดินใต้บ้านผมเนี่ยผมก็เห็นคำใหญ่คำโตครับ
ไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมแปรรูปสินค้าการเกษตร ศูนย์โลจิสติก เมืองอัจฉริยะ เขียนโฆษณาเอาไว้เหมือนกันเปี๊ยบเลยครับท่านประธาน
ราวกับว่าลอกกันมาก๊อปปี้กันมาเป็นรายงานกระตุกปกท่านประธานฮะสอดไส้กันมา
ที่ท่านบอกว่าจะเกิดงานแสนตำแหน่งเนี่ยก็ปรากฏอยู่ในรายงานแค่หน้าเดียวครับท่านประธาน
ไม่มีบอกครับว่าแสนตำแหน่งเนี่ยมาจากไหนแทนงานเดิมหรือเพิ่มงานใหม่
เป็นรายได้สูงหรือรายได้ต่ำแล้วก็จ้างคนในพื้นที่มากน้อยแค่ไหน
สิ่งที่ท่านจะสร้างครับคือโรงไฟฟ้าและปิโตรเคมีซึ่งจ้างงานน้อยมากครับ
ความเป็นไปได้ที่โครงการจะทำให้เกิดการจ้างงานนับแสนตำแหน่งนี่เป็นไปไม่ได้ครับ
สำหรับคนที่มีความฝันวาดวิมานในอากาศสวยหรูนะครับว่าจะเกิดการลงทุนเท่านั้นเท่านี้หมื่นล้านบาท
เกิดการจ้างงานแสนตำแหน่งเนี่ย แบบนี้คนใต้เขาเรียกว่าฟัดดองเปล่าท่านประธาน
นะครับภาษาใต้เนี่ยฟังง่ายๆนะครับฝัดด้งเปล่า
แปลเป็นภาษากลางว่าวืดครับท่านประธานเสียเที่ยวครับ
โอกาสที่อุตสาหกรรมจะเกิดเนี่ยมีน้อยมาก แต่ทำไมรัฐบาลและนายนิพนธ์จึงเร่งรัดผลักดันโครงการนี้เหลือเกินครับ
เมื่อวันที่สี่พฤศจิกายนหกสามที่ผ่านมาบอกชัดเจนนะครับว่า
แล้ววันที่ยี่สิบเอ็ดมกราหกสี่ที่ผ่านมานี่เองครับก็มีมตินะครับคอรมอมีมติ
ขึ้นในพื้นที่อำเภอจะนะ น่าสงสัยนะครับว่าทำไมไม่ให้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตซึ่งเป็นรัฐวิสาหกิจเป็นคนทำ
ถ้าโครงการยังเดินหน้าต่อไปแบบนี้นะครับบอกได้เลยว่าเดี๋ยวโรงไฟฟ้าก็จะตามมาอีกเรื่อยๆนะครับ
แล้วก็ต้องย้ำไว้ตรงนี้ให้พี่น้องคนใต้ได้ฟังกันชัดๆนะครับว่าโครงการจะนะเมืองก้าวหน้าแห่งอนาคตเนี่ย
มันไม่มีอนาคตครับท่านประธาน เห็นแต่อนาคตที่จะกลายเป็นโรงไฟฟ้าของกลุ่มทุน
โครงการทั้งท่าเทียบเรือนะครับที่ เคยทำให้ชายหาดถูกทำลายมีกองหินบนหาดมาแทนของกรมโยธา
มีโรงงานปิโตรเคมี มีโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่ เทียบเท่ามาบตาพุธพุธที่ระยองนี่แหละครับ
เต็มไปด้วยมลพิษและปัญหาสิ่งแวดล้อมมาตลอดท่านประธาน
เคยมีเรื่องอื้อฉาวกรณีการไซฟอนเงิน หรือที่เรารู้จักกันดีนะครับในคดีเงินบริจาค สองร้อยห้าสิบแปด ล้านบาท
ผมไม่ลงรายละเอียดครับท่านประธาน เพราะว่าในอดีตมีท่านรัฐมนตรีท่านหนึ่งนะครับอดีตร้อยตำรวจเอกอยู่เฉลิมอยู่บำรุงนะครับขออภัยที่เอ่ยนามท่านอภิปรายไปแล้ว
แล้วก็ผมคงจะไม่ต้องพูดซ้ำเรื่องเก่า แต่ผมจะนำมาแสดงตรงนี้เนี่ย เพราะบุคคลที่มีชื่อรับเงินแทนนายนิพนธ์แทบจะเป็นกลุ่มคนเครือข่ายครอบครัวนามสกุลเดียวกัน กับที่หาประโยชน์จากโครงการจะนะครับท่านประธาน
ที่นายนิพนธ์และสอบตที่พลเอกประยุทธ์เป็นประธานเนี่ย
เกิดขึ้นเพื่อผลประโยชน์ของทุนหรือเพื่อใคร วันที่สิบแปด
สิงหาหกสามครับคอลโมมีมติให้กรมโยธาธิการและ
ผังเมืองแก้ไขผังเมืองเพื่อเปลี่ยนพื้นที่สามตำบล
ในอำเภอจะนะ จากพื้นที่สีเขียวนะครับท่านดูสไลด์นะฮะ
ที่เป็นพื้นที่ชนบทและเป็นพื้นที่เกษตรกรรมและ
สีเขียวคาดขาวที่เป็นพื้นที่อนุรักษ์ป่าไม้เนี่ยซึ่ง
เดิมห้ามไม่ให้เอกชนตั้งโรงงานที่ส่งผลกระทบกับสิ่ง
ล้อมนะครับ ก็ไปเปลี่ยนให้เป็นสีม่วงครับหรือเป็น
พื้นที่อุตสาหกรรมหนักก็ต้องขอเรียกร้องให้ค่าการ
กรมโยธาธิการและผังเมืองที่สำนึกในจรรยาบรรณ
วิชาชีพนะครับการเปลี่ยนแปลงผังเมืองที่ไม่ถูกหลัก
วิชาการต้องไม่รับใช้นักการเมืองที่เห็นแก่ประโยชน์
ส่วนตัว ที่ผ่านมานะครับกรมโยธาก็ทำลายชายหาดมา
แล้วมากมายจากเขื่อนกำแพงโครงสร้างแข็งบนชายหาด
ครับ ข้อมูลที่ผมจะแสดงบนจอนะครับเป็นการเปิดเผย
เอกสาร ส่วนตัวของนักข่าวท่านหนึ่งที่ท่านเห็นนะครับ
เป็นเอกสารแปลงที่ดินที่ในหน้าตั้งใจกว้านซื้อสี
แดงนะครับคือซื้อไปแล้วสีเขียวคือกำลังจะซื้อ นั่น
หมายความว่ามีคนกว้านซื้อที่ดินไว้อยู่แล้วในเขตที่
รู้ว่าตรงไหนจะเปลี่ยนเป็นสีม่วงครับ ข้อมูลระวาง
แปลงของกรมที่ดินที่เอามาใช้ขนาดนี้ก็แปลว่าในหน้า
นักข่าวก็ยังให้ข้อมูลต่ออีกครับว่าตอนนี้ที่ดิน
ในพื้นที่ถูกซื้อไปแล้วกว่า หมื่นเจ็ดพัน ไร่
ต้องตั้งคำถามทิ้งเอาไว้นะครับนักข่าวต่อว่า
ส่วนการลงทุนที่กว้านซื้อที่ดินชาวบ้านไปขายต่อให้บริษัทเป็นใครนั้น
นายหน้าบอกว่าเป็นนักการเมืองระดับชาติ
ที่คนที่นี่รู้จักกันดี โดยดำเนินการในนามของลูกชาย
ทนายและเครือญาติ ผมจะขออนุญาต กระชากหน้ากาก
เปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของนายหน้าค้าที่ดิน
เบื้องหลังนิคมอุตสาหกรรมครับ คือนายนิพนธ์บุญญามณี
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยที่กำกับดูแลกรมที่ดินครับ
ท่านประธาน ผมต้องพูดก่อนนะครับว่า
ผมไม่รู้จักนายนิพนธ์ ไม่เคยมีความสัมพันธ์
หรือมีเหตุโกรธเครื่องใดใดครับ เจอกันครั้งแรกก็ตอนที่ตั้งกระทู้ถามนะครับ
ท่านประธานชวนนะครับเรื่องให้ตรวจสอบที่ดินบนภูเขาบนเกาะนะครับ
ที่มีความลาดชันเกินสามสิบห้าองศาในห้องนั้นเลยครับ
ท่านประธานคงจำได้ซึ่งนายนิพนธ์ก็ตอบไม่ชัด
ที่ผมต้องออกมาพูดในวันนี้ก็เพื่อปกป้องผลประโยชน์ของประชาชนครับ
ในฐานะผู้แทนราษฎร ท่านประธานครับ
ภาพจะแสดงให้ท่านประธานดูตอนนี้คือข้อมูลการซื้อขายที่ดินจากสารระบบที่ดิน
และหนังสือสัญญาซื้อขายที่ดินสำเนาโฉนด
ในพื้นที่ที่จะจัดตั้งเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษเฉพาะกิจสามตำบลของอำเภอจะนะสงขลา
ซึ่งก็คือที่ดินที่จะเปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีม่วงครับท่านประธาน
อภิปรายเสร็จผมจะให้ท่านประธานด้วยนะครับ
ข้อมูลนี้ผมได้มาจากเอกสารของอนุกรรมาธิการพิจารณาศึกษาปัญหาที่ดิน
ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จากเขตเศรษฐกิจพิเศษ
และเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก ซึ่งไปขอข้อมูลมาจากสำนักงาน
ที่ดินจังหวัดสงขลาสาขาจนะครับ ข้อมูลที่ได้มาก็เพียงส่วนเดียวครับ
ท่านประธานคือเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เดือนที่คอรมอมี
มติเปลี่ยนสีผังเมืองครับท่านประธานตัวละครที่สำคัญก็อยากแนะนำให้ท่าน
ประธานได้รู้จักซึ่งท่านน่าจะรู้จักดีอยู่แล้ว
แต่ว่าต้องพูดเพื่อให้ประชาชนที่รับฟังอยู่ทางบ้านเพราะอาจไม่รู้จักนะครับ
คนนอกที่ผมกล่าวถึงนั้นนะครับก็เป็นความจำเป็นเพราะว่าอยู่ใน
ญัตติอยู่แล้วว่าอยู่ในพวกพ้องของท่านรัฐมนตรีและต้องเปิดโอกาสให้ประชาชนฟังข้อมูลรอบด้านครบถ้วนด้วยนะครับ
ทุกคนที่กล่าวถึงเป็นเครือญาติใกล้ชิดกับนายนิพนธ์บุญญามณี ที่มีส่วนได้เสียกับการใช้อำนาจในตำแหน่งหน้าที่
คนแรกครับ นายนิติกรบุญญามณีลูกชายครับ ซึ่งเป็นเจ้าของบริษัทค้าที่ดิน
คนต่อมาครับนายสิริภพเรืองฤทธิ์ทนายความคนใกล้ชิดของนายนิพนธ์อดีตเคยเป็นนิติกรครับ
อยู่ที่อบจสงขลาเป็นผู้ช่วยนิติกรสมัยท่านนิพนธ์เป็นนายกอบจ.
ซึ่งคนในพื้นที่รู้จักกันดีนะครับเพราะเป็นนายหน้าดำเนินงานต่าง
แทนนายนิพนธ์และครอบครัวคนทั่วไปเขาก็รู้จักกันในนามของทนายอาครับ
ท่านประธาน คนต่อมาครับคือนายวุฒิชัยวัฒนธรรมลูกพี่ลูกน้องของนางกัลยาภรรยา
นายนิพนธ์ก็เรียกง่ายๆว่าเป็นน้องชายภรรยาหรือลูกพี่ลูกน้องภรรยา
นายนิพนธ์และชื่อนี้ก็คุ้นๆนะครับสมัยที่ท่านร้อยตำรวจเอกเฉลิมท่านก็
เอ่ยชื่อนี้ คนคนนี้ยังเป็นผู้ถือหุ้นร่วมกันกับธุรกิจของตระกูลบุญญามณีหลายบริษัทครับ
และก็ยังมีชื่อเป็นผู้รับเช็คขึ้นเงินแทนนายนิพนธ์ในคดีรับเงินบริจาคปีสี่แปดด้วยครับ
อีกคนนะครับก็คือนายชัยโรจน์จิวรประพัฒน์แต่งงานกับคุณดารุรัตน์ลูกพี่ลูกน้องของภรรยานายนิพนธ์
ก็แปลง่ายๆว่าอาจจะเทียบเป็นคู่เขยของนายนิพนธ์ครับ
ท่านประธานครับคนเหล่านี้คือคนที่มีชื่ออยู่ในสารระบบที่ดิน
หนังสือสัญญาการซื้อขายที่ดินที่ผมกำลังจะแสดงให้ท่านประธานได้เห็นต่อไปครับ
ย้ำอีกครั้งว่า อันนี้เป็นเพียงข้อมูลส่วนเดียวที่ผมเข้าถึงได้
คือเดือนมกราหกสามที่มีมติครม.เห็นชอบโครงการและเปลี่ยนสีผังเมือง
ข้อมูลนี้ก็เป็นพื้นที่แค่สามตำบลครับของอำเภอจะนะสงขลา
ซึ่งไม่รู้ว่าส่วนที่เรายังเข้าไม่ถึงนะครับยังมีข้อมูลอีกเยอะแยะมากมายเท่าไหร่ ก็
ขอท้าท่านรัฐมนตรีนิพนธ์นะครับว่าถ้าบริสุทธิ์ใจจริง
เนี่ยขอให้เอาข้อมูลการซื้อขายที่ดินของกรมที่ดินที่ท่านดูแลอยู่
และสภาแห่งนี้ตรวจสอบ ตามหลักธรรมาภิบาล
เปิดเผยโปร่งใส ต้องเป็นจริงครับเรื่องแบบนี้ต้องเกิดขึ้นให้ได้

ที่คอรมอมีมติให้เปลี่ยนสีผังเมืองครับ
พบการกว้านซื้อที่ดินสองกลุ่มใหญ่ๆครับ
กลุ่มแรกคือกลุ่มเครือข่ายครอบครัวคนใกล้ชิดนะครับ
นายนิพนธ์บุญญามณีพบการซื้อขายทั้งหมด ยี่สิบสาม ธุรกรรม
เป็นการซื้อขายที่ดินของลูกชายนายนิพนธ์สิบธุรกรรมสามสิบเอ็ดไร่ เก้าล้านสี่แสนบาท
นายสิริภพทนายความคนใกล้ชิดทนายอาแปดธุรกรรมห้าสิบสองไร่สิบสองล้านหกแสนบาท
นายชัยโรจน์เทียบเป็นคู่เขยนายนิพนธ์สองธุรกรรม หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดไร่ สี่สิบห้าล้านห้าแสนบาท
นายวุฒิชัยวัฒนธรรม หนึ่งธุรกรรมไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบไร่ สามสิบหกล้านสามแสนบาท
และ คุณศิรานุช นะครับภูริศักดิ์ไพศาลพี่น้องภรรยาของนายวุฒิชัยสองธุรกรรมสิบเอ็ดไร่ห้าล้านเก้าแสนบาท
รวมห้าคนครับที่เป็นเครือญาติครอบครัวนายนิพนธ์มีการรับซื้อที่ดิน ยี่สิบสาม ธุรกรรม สี่ร้อยหกสิบสี่ ไร่ หนึ่งร้อยสิบ ล้านบาท
ราคาเฉลี่ยครับอยู่ที่ ไร่ละ สองแสนสามหมื่นหกพัน บาทเศษ
อีกกลุ่มครับ ที่มีปริมาณการซื้อที่ดินมาก
มีการกว้านซื้อที่ดิน ยี่สิบห้า ธุรกรรม สี่ร้อยห้าสิบ ไร่ สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาท
ราคาเฉลี่ยครับอยู่ที่ไร่ละหกแสนบาท

อยู่ที่เฉลี่ยแค่ไร่ละหกแสนบาท
ในขณะที่กลุ่มของนายนิธิกรและนายสิริภพลูกชายทนาย

ซื้อที่ดินแค่ในราคาเฉลี่ยเพียง สองแสนสี่หมื่น บาทต่อไร่เท่านั้น
ราคาต่างกันเกินเท่าตัวนะครับท่านประธาน
เอาเม็ดเงิน ลงไปในพื้นที่ถึงมือชาวบ้าน
ในราคาที่ดินที่แพงกว่าปกติถึงเท่าตัว
จากที่ปกติไร่ละ หนึ่งแสนถึงสองแสนบาท
มารับซื้อ หกแสนถึงแปดแสน บาท

มีไม่ถึงหนึ่งในห้าเท่านั้นครับที่ตกถึงมือชาวบ้าน
เพราะในจำนวนการซื้อที่ดินทั้งหมดเนี่ย
เป็นการซื้อดินจากนายชัยโรธและนายวุฒิชัย
เครือญาตินายนิพนธ์ สองร้อยยี่สิบสี่ ล้านบาทหรือ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์
ตกถึงมือชาวบ้านแค่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น
อกจากนี้ถ้าดูกันในแง่ของวันที่โอนที่ดินครับ
ที่ใช้วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม
ที่คอรมอมีมติเห็นชอบโครงการเขตพัฒนาพิเศษจนะ
ให้เปลี่ยนสีผังเมืองนะครับ
เอาวันที่ยี่สิบเอ็ดมกราหกสามเป็นตัวตั้งนะครับ
เราก็จะพบว่าหลังวันที่ยี่สิบเอ็ดมกรา
มีการซื้อที่ดินเพิ่มอย่างเห็นได้ชัด
แค่สิบวันนะครับมียี่สิบห้าธุรกรรม
ในขณะที่ก่อนหน้านั้น ยี่สิบเอ็ด วันมี สิบเก้า ธุรกรรมพอๆกัน
คนที่ทำการกว้านซื้อมากก่อนวันที่ยี่สิบเอ็ดมกรา
คือกลุ่มของลูกชายและทนายใกล้ชิดครอบครัวนายนิพนธ์
ส่วนกลุ่มที่กว้านซื้อที่ดินมากหลังวันที่ยี่สิบเอ็ดมกรา

สิ่งที่เพิ่มขึ้นอีกก็คือว่าราคาซื้อที่ดินนะครับ
จากเฉลี่ย ไร่ละ สามแสนสองหมื่น บาทเป็น สี่แสนสามหมื่น บาท
ดูก็เหมือนไม่เยอะแต่ถ้าเราเอาแปลงที่ดินที่มีการซื้อขายที่ดินอำพรางของเครือข่ายครอบครัวนายนิพนธ์ออกนะครับ
ราคาก็จะสูงถึงไร่ละ ห้าแสนเก้าหมื่น บาท
ก็ทำให้เห็นว่าเครือข่ายครอบครัวนายนิพนธ์เนี่ย
รู้ล่วงหน้าว่าจะมีมติคอรมอออกมาในวันไหน
ที่จะมีผลกับราคาที่ดิน

ก่อนที่จะมีมติคอลโลมอออกมา

จึงมีพฤติกรรมใช้ข้อมูลภายในจากฐานะรัฐมนตรี
เอื้อประโยชน์ให้เครือญาติครอบครัวกว้านซื้อที่ดิน

นอกจากนี้ผู้ที่คิดว่าพอมีโครงการพัฒนามาแล้ว
ผลประโยชน์จะตกถึงมือชาวบ้าน
ข้อมูลการซื้อขายที่ดินบอกแล้วว่าไม่จริงครับท่านประธาน

กลุ่มของนายนิพนธ์ซื้อที่ดินจากชาวบ้าน
แพงกว่าราคาตลาดเท่าครึ่งถึงสองเท่า
แต่กลุ่มเครือข่ายครอบครัวนายอิทธิพลนะครับ
เอาที่ดินไปขายได้เพิ่มขึ้นถึงไร่ละ

นี่กินส่วนต่างราคาที่ดินสองสามเท่าเลยนะครับ

เกิดนิคมอุตสาหกรรมขึ้นได้จริง
จะสามารถขายที่ดินในนิคมได้ไร่ละสามล้านบาทครับ
มูลค่าที่ดินก็จะเพิ่มขึ้นจากที่ชาวบ้านขายเกินสิบเท่าตัว

ผมลองคิดจากที่ดินที่เครือข่ายครอบครัวนายนิพนธ
รับซื้อในเดือนมกราหกสามจำนวนสี่ร้อยหกสิบสี่ไร่
มูลค่าที่ดินที่นายนิพนธ์ซื้อทั้งหมดก็ประมาณแค่หนึ่งร้อยสิบล้านบาท
เครือข่ายนายนิพนธ์กินส่วนต่างราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบล้านบาทนะครับ
นี่แค่ที่เดียวสามตำบลนะครับ
และถ้าเกิดนิคมอุตสาหกรรมมูลค่าที่ดิน สี่ร้อยหกสิบสี่ ไร่
สูงขึ้นกว่าที่ชาวบ้านจะขายให้เครือข่ายครอบครัวนายนิพนธ์สิบสองเท่าตัวครับ

ถ้าคิดเขตผังเมืองสีม่วงทั้งหมดที่จะเปลี่ยนนะครับ
เป็นที่ตั้งโครงการจะนะเทียบแล้วเนี่ย หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า ไร่เนี่ย

นี่แค่ที่ดินอย่างเดียวนะครับไม่รวมโรงไฟฟ้าไม่รวมปิโตเคมี
อย่าลืมนะครับว่ามูลค่าที่ดินที่สูงขึ้นของกลุ่มทุนเนี่ย
ต้องแลกมาด้วยวิถีชีวิต ท้องทะเล และสิ่งแวดล้อมของชาวบ้านจะนะครับ
พี่น้องประชาชนที่ดูทีวีอยู่ในตอนนี้นะครับ
ใครที่คิดจะขายที่ดินนะครับของท่านให้กลุ่มขบวนการเครือข่ายเนี่ย
ท่านกลับไปดูสิครับว่าราคาที่เขาจะซื้อได้ราคาถึงหกแสนบาท
เท่ากับที่เขาจะเอาไปขายต่อให้กับกลุ่มทุนหรือไม่
ส่วนท่านที่ขายที่ดินไปแล้วนะครับก็ให้ตระหนักไว้ว่า
มีเงินมากกว่านี้ที่ท่านควรจะได้
แต่ไปตกอยู่ในกระเป๋าของครอบครัวเครือข่ายนายนิพนธ์ครับ
ยังไม่หมดครับท่านประธาน เรายังพบอีกว่ามีการซื้อขายที่ดินกันอย่างผิดปกติครับ
ซึ่งเป็นเครือญาตินายนิพนธ์คือหนึ่งนายวุฒิชัยวัฒนธรรมลูกพี่ลูกน้องนะครับ
ภรรยานายนิพนธ์สองนายชัยโรธจิวรประพัฒน์นะครับ
ที่เป็นคู่เขยของนายนิพนธ์ในวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
คิดเป็นพื้นที่ทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ไร่เศษ จากนายวุฒิชัยวัฒนธรรม
ลูกพี่ลูกน้องภรรยานายนิพนธ์ในราคาหนึ่งร้อยห้าล้านบาท
และรับซื้อที่ดิน นะครับนสสามกอีกสี่แปลงเช่นเดียวกัน
พื้นที่ไม่น้อยกว่ารวมกันนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบไร่จากนายชัยโรจน์จีวรประพัฒน์
คู่เขยนายนิพนธ์ในราคา หนึ่งร้อยสิบเก้า ล้านบาท
ซื้อที่ดินจากสองคนนี้รวมกันไม่น้อยกว่าสามร้อยหกสิบเอ็ดไร่
มูลค่าสองร้อยยี่สิบหกล้านบาท
ซื้อที่ดินในเดือนมกราหกสาม
การซื้อที่ดินจากสองคนนี้นะครับถึงจะเป็นที่ดินแปลงใหญ่
และมูลค่าสูงกว่าที่รับซื้อกันกับชาวบ้านกว่าเท่าตัว

แต่เราไม่ได้พบว่าที่ดินแปลงทั้งหมดที่นายวุฒิชัย
ลูกพี่ลูกน้องภรรยานายนิพนธ์กับนายชัยโรธคู่เขยเนี่ยครับ
ที่มีลูกชายนายนิพนธ์ถือหุ้นอยู่
มีลูกสาวนายนิพนธ์ถือหุ้นอยู่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ
หลังโฉนดเขียนชัดครับท่านประธาน
นายวุฒิชัยและนายชัยโรจน์รับซื้อที่ดินมาในวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม หกสาม
โดยไปรับซื้อมาในราคารวมกันประมาณเจ็ดสิบแปดล้านบาท
ผ่านไปสี่วันครับท่านประธานขายได้สองร้อยยี่สิบสี่ล้านบาท
นี่ฟันส่วนต่างเน้นร้อยสี่สิบเจ็ดล้านบาทครับ
ถามหาใบเสร็จกันนะครับก็นี่แหละครับ
ผมอยากจะถามว่ามันเป็นไปได้หรือครับ
เพราะนายวุฒิชัยหรือนายชัยโรจน์ก็มีศักดิ์เป็นเครือญาติกันกับลูกชายและลูกสาว
ผมจึงตั้งข้อสงสัยว่าการออกแบบธุรกรรมแบบนี้เนี่ย
เป็นการซื้อขายที่ดินที่อำพรางหรือไม่
ก็ต้องถามไปที่รัฐมนตรีกระทรวงการคลังแล้วครับว่าการกระทำแบบนี้เนี่ยมีวัตถุประสงค์อะไร
และก็ต้องถามพลเอกประยุทธ์ในฐานะรัฐมนตรีว่าการที่เครือญาติรัฐมนตรีในคอรมอของท่าน
มีพฤติกรรมซื้อขายที่ดินกับกลุ่มทุนโดยปกปิดอำพรางแบบนี้ มันเหมาะสมหรือไม่
ท่านประธานครับ หลังจากคอรมอมีมติเดินหน้านิคมอุตสาหกรรมชนะนะครับ
มีคณะกรรมการยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือกพต.
ที่มีพลเอกประวิตรเป็นประธาน ได้ประชุมกันครับวันที่สามสิบเอ็ดตุลาหกสอง
นายนิพนธ์ก็นั่งอยู่ที่ประชุมแห่งนั้นด้วยครับ มีภาพหลักฐาน
ได้มีมติให้สำนักงานที่ดินจังหวัดสงขลาอำเภอจะนะอำเภอเทพาอำเภอนาทวี
และสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ สนับสนุนการออกเอกสารสิทธิ์ที่ดินทำกินให้กับประชาชน
เป็นการเร่งด่วนเขียนนะครับว่า ให้กับประชาชนเป็นการเร่งด่วน
หลังจากมติออกมานะครับนายนิพนธ์ก็รับลูกอย่างรวดเร็วนะครับ
ผ่านศูนย์อำนวยการเดินสำรวจออกโฉนดที่ดินจังหวัดสงขลาจังหวัดนครศรีธรรมราช
เร่งดำเนินการออกโฉนดที่ดินในพื้นที่ทันที ผมก็ไปเจอมาครับว่าปีหกสามเนี่ย
งบของศูนย์เนี่ยอนุมัติงบเฉพาะสี่ตำบลในตำบลนาทับนะครับ
ตำบลตลิ่งชันป่าชิงบ้านนา อยู่ในเขตสีม่วงทั้งหมดครับ
เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่แน่ท่านประธานสงขลามีสิบหกอำเภอ
มีสี่อำเภอที่อยู่ในโครงการสำรวจออกโฉนด และอำเภอจะนะมีสิบสี่ตำบล
มีสี่ตำบลที่เป็นพื้นที่นิคมเท่านั้นนะครับ ที่เป็นเป้าหมายการเดินสำรวจ
นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ เพราะประกาศลงนามกระทรวงมหาดไทย
ให้เดินสำรวจเนี่ยลงนามโดยนายนิพนธ์บุญญามณี
รัฐมนตรีช่วยมหาดไทย ท่านประธานครับ การออกโฉนดที่ดินขนาดใหญ่ของกรมที่ดินเนี่ย
บังเอิญบังเอิญเหลือเกินนะครับที่เกิดพร้อมกันกับกลุ่มเครือญาตินายนิพนธ์
กับกลุ่มที่ผมได้กล่าวไปแล้วข้างต้นนะครับไม่ว่าจะเป็นบริษัท
นายชัยโรธนะครับคู่เขยหรือนายสิริพบทนายอา
ทำการรวบรวมซื้อเอกสารสิทธิ์นสสามกจากชาวบ้าน
แล้วก็บังเอิญอีกเช่นเดียวกันครับที่มีนสสามกจำนวนมาก
จำกัดอย่างพอดิบพอดีเลยครับท่านประธาน ไปเน้นออกโฉนดให้กับกลุ่มทุน
แต่ไม่ละเลยนะครับแต่ละเลยไม่เหลียวแลสคหนึ่งนสสามกของชาวบ้านครับ
ที่รอออกโฉนดมากว่าเจ็ดสิบปีในพื้นที่เขามีอยู่ ซึ่งชาวบ้านในพื้นที่เขาก็ทราบกันดีว่ากลุ่มเครือญาตินายนิพนธ์เนี่ย
เพื่อออกโฉนดที่ดิน การออกโฉนดที่ดินต้องมีการรับรองจากเจ้าพนักงานที่ดินนะครับ
ที่กลุ่มเครือญาตินายนิพนธ์เป็นนายหน้าให้นั้นเนี่ย
ได้รับความสะดวกมากผิดปกติจากเจ้าพนักงานที่ดินครับ
ผมต้องหมายเหตุไว้ด้วยนะครับว่า มีการย้ายเจ้าพนักงานที่ดิน
ค้านกันอยู่ในศาลตอนนี้เนี่ย มีความสนิทชิดเชื้อกับนายนิพนธ์นะครับ
ล่าสุดนะครับกรรมาธิการก็เรียกเอกสารไปก็ไม่ให้มาไม่รู้กลัวอะไรนะครับ
ท่านประธานครับ เครือข่ายผลประโยชน์เหล่านี้ไม่ใช่เพียงทำมาหากินกับนโยบายและการใช้อำนาจรัฐออกโฉนดที่ดิน
แต่ยังมีอีกหลายกรณีที่ไปออกโฉนดที่ดินทับที่ดินทำกินของชาวบ้านครับ หรือเรียกว่าออกโฉนดทับ
และยังมีการใช้อิทธิพลข่มขู่กดดันชาวบ้านทำข้อตกลงขายที่ดินอย่างไม่เป็นธรรมครับท่านประธาน
ผมยกตัวอย่างมากรณีเดียวนะครับอย่างกรณีของนายสุวีทโซนีครับ
ที่ถูกเครือข่าย ครอบครัวเครือญาตินายนิพนธ์ทำสัญญาความตกลงขายที่ดิน อย่างไม่เป็นธรรม
กรณีคล้ายๆกันแบบนี้มีมากนะครับ ซึ่งก็มีการฟ้องคดีในศาลไปแล้วเมื่อต้นต้นเดือนกุมภานี้เองครับท่านประธาน
นายสุวีทโซนิเนี่ยทำกินบนที่ดินสามสิบหกไร่ หมู่สามตลิ่งชันจนะสงขลา
ที่ดินแปลงนี้นะครับสุวีทได้รับตกทอดมาจากบิดาเป็นที่ดินที่บุกเบิกมาตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษรุ่นทวดนะครับ
ต่อมานายสุวีทก็พบว่าที่ทำกินของตนเองเนี่ยถูกออกเอกสารสิทธิ์ทับเป็นนสสามกสามฉบับคือนะครับ

ซึ่งนายสุวีทก็มีการร้องคัดค้านครับ
เรื่องก็อยู่ระหว่างการพิสูจน์สิทธิ์
แต่ต่อมาครับท่านประธานเมื่อมีโครงการจนะเข้ามานะครับ
นายสุวีทก็พบว่ามีคนมารังวัดที่ออกโฉนดในชื่อ
ซึ่งเมื่อไปตรวจสอบดูเส้นทางการเปลี่ยนมือก็พบว่า
เอกสารสิทธิ์นสสามกก่อนออกเป็นโฉนดที่ดินทั้งสามแปลงเนี่ย
มีความเกี่ยวข้องกับบุคคลในเครือญาติของนายนิพนธ์ครับ
โดยที่ดินนสสามกเลขที่สามศูนย์สี่
มีการเปลี่ยนชื่อเจ้าของเป็นนายวุฒิชัยวัฒนธรรมลูกพี่ลูกน้องภรรยานายนิพนธ์
ส่วนที่ดินเลขที่เจ็ดสองหนึ่งห้าก็มีนายชัยโรจน์ครับ
นายสุวีทก็ตกใจครับที่ดินที่ทำมาหากินก็ถูกนำไปออกโฉนด
ก็ไปร้องค้านนะท่านประธาน ไปร้องค้านที่สำนักงานที่ดินสงขลาสาขาชนะ
แต่สุดท้ายครับนายสุวีทก็ไม่สามารถยื่นคัดค้านได้ครับ
เพราะมีเอกสารฉบับนี้ครับท่านประธาน
เอกสารฉบับนี้คือบันทึกข้อตกลงคัดค้าน รังวัดออกโฉนดที่ดิน
รวมทั้งเป็นสัญญารับเงินที่นายสุวีทไปเซ็นไว้กับนายชัยโรจน์คู่เขยนายนิพนธ์ครับ
มีสาระสำคัญสามเรื่องคือ หนึ่ง ให้นายชัยโรจน์จ่ายเงินสองแสนบาทให้นายสุวิทย์ สอง
จะชำระเงินเพิ่มเติมอีก เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น บาทเศษ
เมื่อนายสุวีถอนคำคัดค้านออกจากที่ดินทุกแปลง
หากนายสุวีททำการรังวัดเนื้อที่ดินตามการครอบครองที่ดินที่เพิ่มขึ้นหรือมากขึ้นเนี่ย
ก็จะต้อง ไม่ตกเป็นของนายสุวีท
ต้องดำเนินการขายสิทธิ์การครอบครองให้แก่นายชัยโรจน์ในราคาแค่ไร่ละ หกหมื่น บาทแต่เพียงผู้เดียว
เน้นนะครับว่าไร่ละ หกหมื่น บาท
กลุ่มนายนิพนธ์ฟันส่วนต่างกันเป็นสิบเท่าเลยครับท่านประธาน
จากที่ฟังมานะครับนายสุวิทย์บอกว่าตนเองเนี่ยถูกหลอกครับ
ให้เซ็นเอกสารฉบับนี้เพราะเข้าใจว่าที่ดินที่มีการซื้อขายกันเนี่ย
ซื้อที่ดินเนี่ยแค่สิบหกไร่
แต่พอเซ็นไปแล้ว กลายเป็นขายสิทธิ์ครอบครองที่ดินถึงสามสิบหกไร่
กลายเป็นนายสุวิทย์เสียที่ดินที่ทำมาหากินมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายครับท่านประธาน
และเรื่องนี้ก็ไม่ใช่แค่เรื่องระหว่างนายชัยโรจน์กับนายสุวีทนะครับ
อย่าลืมว่านายชัยโรธนี่เป็นคู่เขยเป็นเครือญาติใกล้ชิดนายนิพนธ์
รัฐมนตรีมหาดไทยที่กำกับดูแลกรมที่ดิน
ผมได้ข้อมูลมานะครับด้วยการข้อตกลงซื้อขายที่ดินครั้งนั้นนะครับ
ชาวบ้านก็บอกว่ามีการเรียกชาวบ้านไปเคลียร์กันที่บ้านของท่านรัฐมนตรีนิพนธ์
ทำให้นายสุวีทและชาวบ้านอีกหลายคนยอมขายสิทธิ์ครอบครองที่ดินในราคาถูก
ท่านรัฐมนตรีนิพนธ์จะกล้ายืนยันไหมครับว่า เรื่องนี้ไม่เคยเกิดขึ้น
ท่านจะรับความจริงไหมครับหรือท่านจะขี้ฮอกกลางสภา
ท่านประธานครับ กรณีที่ผมกล่าวมาเนี่ยเรื่องกฎหมายว่าไปครับชั้นศาล
แต่ในฐานะนักการเมืองเนี่ยคนใกล้ชิดท่านมีพฤติกรรมแบบนี้เนี่ยเอารัดเอาเปรียบประชาชนเนี่ย
เหมาะสมกับจริยธรรมนักการเมืองหรือไม่
กรณีนี้ไม่ใช่กรณีเดียวที่มีปัญหาครับ มีเรื่องร้องเรียนอีกหลายกรณีออกข่าวด้วยนะครับ
ว่ามีเครือญาติของเจ้าพนักงานที่ดินของจังหวัดสงขลาเนี่ยออกโฉนดทับที่ดินชาวบ้าน
และเขาก็ลือกันนะครับ เขาก็ลือกันว่านะครับที่ดินจังหวัดสงขลาเนี่ยเป็นคนสนิทชิดเชื้อกับนายนิพนธ์
แล้วก็ถ้าท่านบริสุทธิ์ใจนะครับต้องกล้าย้ายเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับโดยเฉพาะเจ้าพนักงานที่ดินจะนะเจ้าพนักงานที่ดินสงขลา
ตามข้อเสนอของชาวบ้านนะครับเพื่อเปิดทางให้มีการตรวจสอบ ท่านกล้าไหมครับ
ท่านประธานครับ อย่ามาอ้างว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของนายนิพนธ์ครับ หรือว่าเป็นเรื่องระหว่างเอกชนเขาไปซื้อขายกันปกติ
อย่าลืมว่าการซื้อขายที่ดินครั้งนี้นะครับกลุ่มเครือญาติครอบครัวนายนิพนธ์มีการรังวัดออกโอนที่ดินนะครับมีการเร่งรัดโอนที่ดินก่อนวันที่ยี่สิบเอ็ดมกรา ที่คอรมอมีมติเปลี่ยนสีผังเมืองครับ
พฤติกรรมแบบนี้ แปลเป็นอย่างอื่นไม่ได้ครับคือการทุจริตเอาข้อมูลภายในคอรมอมาให้เครือข่ายครอบครัวเอารัดเอาเปรียบคนอื่นอย่างชัดเจน
นอกจากนี้ครับโครงการนิคมอุตสาหกรรมจะนะก็เป็นโครงการที่นายนิพนธ์ใช้ตำแหน่งอำนาจรัฐ ผลักดันมาโดยตลอดอย่างชัดเจน
ตั้งแต่เป็นนายกอบจสงขลาจนมาเป็นรัฐมนตรี การใช้อำนาจของท่านก็เอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มทุนเครือญาติตลอดกระบวนการ
ตั้งแต่เปลี่ยนสีผังเมืองเจรจาซื้อขายที่ดิน ไปจนถึงการออกโฉนดที่ดิน อย่างชัดเจน อีกเช่นเดียวกันครับท่านประธานครับ
ดังนั้น ถ้าท่านจะบอกว่าไม่เกี่ยวข้องกับการกระทำของบุคคลเหล่านี้คงเป็นไปไม่ได้ ท่านประธานครับที่ผมอภิปรายมาทั้งหมดก็ชี้ให้เห็นว่า
เบื้องหลังของนายนิพนธ์คือเครือข่ายผลประโยชน์เหนือที่ดินจะนะ
ข้อตกลงนี้มีผลประโยชน์มหาศาลเกี่ยวพันกับกลุ่มทุน นักการเมือง และนายหน้า
ที พี ไอ พี พี ลงทุนไปแล้วหลายพันล้านบาทนะครับจากข่าวที่ได้มาบอกว่าไปกว้านซื้อที่ดินมา สองหมื่น ไร่
ปีที่แล้วมีการออกหุ้นกู้เพื่อซื้อที่ดินจะนะ สี่พัน ล้านบาท
นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมรัฐบาลทหารที่มีความใกล้ชิดกับนายทุน ต้องดันโครงการนี้ให้เกิดครับ
ท่านประธานนะวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมหกสามที่เราได้เห็นข่าวกันนะครับว่ามีเวทีรับฟังความคิดเห็นอัปยศเกิดขึ้นเนี่ย
เพื่อผลักดันโครงการอันนี้ให้ผ่านไปเนี่ยมีการใช้กำลังตำรวจทหารกว่าพันนายนะครับ
ปิดกั้นกลุ่มคัดค้านไม่ให้เข้าร่วมเวทีกั้นรั้วลวดหนามยังกับอยู่ในสนามรบกับกลุ่มประชาชนที่เขาไม่เห็นด้วย ให้อยู่ห่างไปสามกิโลครับ
ต้องอย่าลืมนะครับว่าโครงการพัฒนาไม่ได้มีภาพนะครับแต่ที่รัฐบาลและกลุ่มทุนผลประโยชน์ขายฝันครับ
ยังมีความจริงอีกด้านจากวิถีชีวิต จิตวิญญาณและเลือดเนื้อของคนจะนะครับ
เราถึงได้เห็นน้องไคริยะลูกสาวแห่งท้องทะเลจะนะที่เคลื่อนไหวคัดค้านการปล้นท้องทะเลของเขา
เราเห็นภาคประชาชนครับออกมาเคลื่อนไหวปกป้องท้องทะเลบ้านเกิดของเขา
ที่มันย่ำแย่ท่านประธานนะรัฐบาลส่งทหารตำรวจไปข่มขู่ไปคุกคาม
กดดันไปให้ร้ายประชาชนไม่ให้ออกมาเคลื่อนไหว
แยกดินแดน มันใช่เหรอครับท่านประธานนี่เป็นการกระทำที่เลวร้ายของรัฐบาล
สืบทอดอำนาจมาครับ แล้วที่อ้างว่า
เพื่อสร้างความสงบในพื้นที่จริงแล้วนะ
มันเหมือนกับการไปสุมไฟแห่งความขัดแย้งในพื้นที่ให้เพิ่มขึ้นครับ
โครงการบนที่ดิน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ไร่ของจะนะ
คือโครงการที่นายทุนคิด ทหารดัน นักการเมืองหาผลประโยชน์ครับ
สิ่งที่ท่านกำลังทำคือกำลังทำลายวิถีชีวิต
ทำลายเศรษฐกิจ ทำลายจิตวิญญาณของพี่น้องชาวจะนะ
เพื่อผลประโยชน์ของตนเองและพวกพ้องครับ
ท่านประธานครับผมต้องย้ำกับท่านประธานว่า
นายนิพนธ์เนี่ยเป็นรัฐมนตรีที่ มีภูมิประวัตินะครับ
ภูมิหลังไม่ได้ขาวสะอาดนะครับ
สมัยปฏิบัติหน้าที่นายกอบจสงขลามีเรื่องร้องเรียนค้าง
อยู่ในศาลและองค์กรอิสระมากมายครับ
มีคดีที่ปปชชี้มูลความผิดแล้วด้วย
ไม่ว่าจะเป็นละเลยต่อการปฏิบัติหน้าที่ไม่อนุมัติงบประมาณเบิกจ่ายให้กับบริษัทที่ ขายรถซ่อมบำรุงทางอเนกประสงค์สองคันเป็นเงินห้าสิบล้านแปดแสนห้าหมื่นบาท
จนมีการร้องเรียนไปที่ผู้ว่ารายการสงขลาครับ จนมีการฟ้องคดีไปที่ศาลปกครองครับ และก็ร้องเรียนไปที่ปปช.
โดยคณะกรรมการปปชก็มีมตินะครับ ว่าการกระทำของนายนิพนธ์เมื่อครั้งดำรงตำแหน่งนายกอบจเนี่ย
มีมูลความผิดฐานเป็นความผิดอาญาเป็นเจ้าพนักงานหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใด
ตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งห้าเจ็ด และก็มีพฤติการการกระทำที่ฝ่าฝืนต่อความสงบเรียบร้อยสวัสดิภาพของประชาชนหรือละเลยไม่ปฏิบัติตามหรือปฏิบัติการที่ไม่ชอบด้วยอำนาจหน้าที่ตามพรบของอบจปีสี่สิบมาตราเจ็ดสิบ
แล้วก็มีการให้ส่งรายงานนะครับสำนวนการไต่สวนหลักฐานเนี่ยไปที่อัยการสูงสุดเพื่อดำเนินการฟ้องคดีไปยัง ผู้มีอำนาจแต่งตั้งถอดถอนเพื่อดำเนินงานต่อไป
ท่านประธานครับ ปปชส่งเรื่องให้อัยการสูงสุดดำเนินคดีอาญาแล้วนะครับ เดี๋ยวส่งให้ท่านประธาน
คำพิพากษาศาลปกครอง เดี๋ยวส่งให้ท่านประธานครับ ซึ่งเรื่องนี้ท่านจะอ้างว่า ทำเพื่อรักษาผลประโยชน์ของทางราชการอ้างว่าไม่จ่ายเงินนะครับสร้างข้อเท็จจริงขึ้นมาใหม่บอกว่าเป็นเขาหัวประมูลกันนะครับ ถ้าท่านบริสุทธิ์ใจนะครับข้อกล่าวหาเอกสารต่างๆของท่านเนี่ย ทำไมมันฟังไม่ขึ้นครับ
ในทุกหน่วยงานเลยนะครับตั้งแต่ผู้ว่าสงขลาสตงสำนักงานตรวจสอบพิเศษภาคสิบห้า ศาลปกครองปปชที่แต่งตั้งมาในยุคคสชพวกเดียวกับท่านเองนะครับ
และในคำพิพากษาศาลปกครองก็บอกชัดนะครับว่า นิติบุคคลสามรายที่ขายรถให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแต่ละแห่งเนี่ยไม่เคยร่วมการประมูลคราวเดียวกันแต่อย่างใด
ไม่ปรากฏการแข่งขันราคากันเองจึงไม่เป็นการต้องห้ามหรือผิดระเบียบใด
พงศ์ครับสืบพงศ์ครับ องค์กรภายนอกอย่าไปกล่าวหาเขา
ได้ครับท่านประธานก็ ผมก็พูดถึงคำพิพากษาแล้วครับตอนนี้เป็นคำพิพากษาปรากฏในคำพิพากษาของศาลปกครองนะครับ
หมายเลขคดีดำหนึ่งหกสองทับสองห้าห้าเจ็ดและหมายเลขคดีแดงที่หนึ่งเจ็ดแปดทับสองห้าหก
บริษัทที่เสนอราคานะครับเขาไม่มีความสัมพันธ์เชิงบริหารเชิงทุนเชิงถือหุ้นไขว้กันไปมาในรูปแบบมีส่วนได้เสียไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อม นะครับ
ฉะนั้นอบจสงขลาต้องจ่ายเงินตามคำพิพากษาของศาลปกครองนะครับห้าสิบสองล้านบาทเศษพร้อมดอกเบี้ย เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินต้น ที่ท่านบอกว่าทำเพื่อรักษาผลประโยชน์ของแผ่นดินจริงๆแล้ว ท่านทำให้เงินแผ่นดินของอบจสงขลาเสียหายนะครับ ถูกจ่ายเงินเพิ่มนะครับจากเดิม จากห้าสิบล้านเป็นห้าสิบสองล้านพร้อมดอกเบี้ย
แล้วก็อย่ามาอ้างว่า เรื่องยังไม่จบอยู่ในศาลปกครองสูงสุดนะครับ เรื่องนี้ปปชชี้มูล ความผิดชัด มีร่องรอยการกระทำความผิดแล้วครับท่านประธาน
ผมสงสัยว่าที่ท่านหน่วงเหนียวไม่ยอมจ่ายเงินกรณีนี้กรณีเดียวเนี่ยเป็นเพราะบริษัทเนี่ยเขาไม่ยินยอมตามข้อเรียกร้องบางอย่างผ่านคนใกล้ชิดของท่านนอกเหนือจากสัญญาขายปกติใช่หรือไม่
เรื่องที่ต้องจ่ายก็ไม่จ่าย แต่เรื่องที่มีไม่มีอำนาจจ่ายก็ไปจ่ายครับท่านประธานมีอีกครับ ไปเบิกจ่ายเงินอุดหนุนให้อบจสงขลานะครับไปเบิกจ่ายให้กับสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดสงขลาปีงบประมาณห้าแปด ห้าเก้าสื่อลงกันเยอะครับ สองปีรวมกันหกสิบสามล้านบาทเศษ ปีห้าแปดครับนายกสมาคมกีฬาสงขลา

จ่ายที่ไม่เป็นไปตามระเบียบเกินขอบเขตอำนาจหน้าที่ มีการส่งเรื่องให้ผู้บังคับบัญชาดำเนินการทางวินัยตามหน้าที่และอำนาจ ตาม
พรปปปชหกหนึ่งครับ เรื่องนี้ปปชชี้มูลความผิดแล้วนะครับ
ส่งเรื่องให้มีมติให้ส่งเรื่องผู้บังคับบัญชาผู้มีอำนาจแต่งตั้งถอดถอน
ดำเนินงานทางวินัยไปตามหน้าที่และอำนาจ ตามมาตรา หกสิบสี่ แห่งพรบปปช.
ซึ่งผู้บังคับบัญชาก็คือพลเอกอนุพงศ์เผ่าจินดารัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงมหาดไทย ผมก็ต้องทวงถามตรงนี้แหละครับว่า
การดำเนินงานทางวินัยกับนายนิพนธ์ตอนนี้เนี่ยเป็นรัฐมนตรีช่วยของท่าน
เนี่ย ดำเนินการไปแล้วถึงไหน ประชาธิปัตย์เป็นเสาค้ำยันรัฐบาล
หรือไงครับ ท่านรัฐมนตรีมหาดไทยถึงไม่กล้าทำอะไร
ผมเข้าใจครับความกระอักกระอวนของท่าน นอกจากนี้นะครับ
อีกเกือบสิบคดีครับอยู่ระหว่างการสอบข้อเท็จจริง
ไม่ทราบตอนนี้ฟ้องยังครับ รีบฟ้องนะครับ

อย่างเช่นการดำเนินงานก่อสร้างถนน
ที่มุ่งเน้นไปที่อำเภอจนะเทพาสบาย้อย
โดยอาศัยมติคอลโลมอให้จัดซื้อจัดจ้าง

เขาลือกันว่ามีการเรียกรับผลประโยชน์ สิบหกเปอร์เซ็นต์

คนตายบ้านเราต้องสื่อสัตว์ครับ
กรณีเหล่านี้แสดงให้เห็นว่านายนิพนธ์นะครับ
ไม่ใช่เป็นคนที่มีภูมิหลังขาวสะอาด

ตั้งแต่ก่อนเป็นรัฐมนตรีแล้วครับ

แต่นายก ตั้งนายนิพนธ์คนนี้เป็นรัฐมนตรีช่วยมหาไทย

แล้วก็กรมที่ดินมีผลประโยชน์มหาศาล
นี่แหละครับประชาธิปไตยสุจริต

ยังมีมาตรฐานจริยธรรมที่บังคับใช้กับคอรมอครับ
ข้อแปดนี่ปรากฏชัดนะครับว่าต้องปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
ไม่แสวงหาผลประโยชน์โดยไม่ชอบเพื่อตนเองและผู้อื่น
หรือมีพฤติการรู้เห็นยินยอมให้ผู้อื่นใช้ตำแหน่งหน้าที่ของตน
แสวงหาประโยชน์โดยไม่ชอบ
ไม่กระทำการใดที่ก่อให้เกิดความเสื่อมเสียต่อเกียรติศักดิ์ของการดำรงตำแหน่ง
ไม่ปล่อยประละเลยหรือยินยอมให้บุคคลในครอบครัว
หรือบุคคลที่อยู่ในกำกับดูแลความรับผิดชอบของตนเรียกรับ
หรือยังรับทรัพย์สินผลประโยชน์อื่นใดจากคู่กรณีหรือจากบุคคลใด
ในประการที่อาจทำให้เกิดการกระทบกระเทือนต่อการปฏิบัติหน้าที่ของตน
ประมวลจริยธรรมค่าการการเมืองสำนักนายกปีห้า
ครับ ข้อสิบเจ็ด
ให้การประกอบวิชาชีพของบุคคลในครอบครัว
ท่านนายกรัฐมนตรีที่กำกับดูแลรัฐมนตรีครับ
ท่านต้องลงโทษตามข้อสิบสามนะครับ
ไม่ปล่อยให้รัฐมนตรีกระทำผิด
และไม่ว่าตามประมวลจริยธรรมเล่มไหน
ล้วนแต่บอกตรงกันนะครับว่านายนิพนธ์บุญญามณี
ไม่ใช่ผู้มีจริยธรรมเหมาะคู่ควรแก่ตำแหน่งรัฐมนตรี

ในอดีตมีเรื่องอื้อฉาวมากมายที่รัฐมนตรี ของพรรคประชาธิปัตย์ลาออก
ไม่ว่าจะเป็นอดีตรัฐมนตรีสาธารณสุข
อดีตรัฐมนตรีพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
หรือแม้กระทั่งอดีตเลขาธิการพัก
หรืออดีตผู้ว่ากรุงเทพมหานคร
ก็ล้วนแล้วแต่ลาออกด้วยข้อกล่าวหาทุจริต
ผมคิดว่าวันนี้ถึงรอบถึงคิวของนายนิพนธ์ที่ต้องลาออกเสียตั้งแต่วันนี้

อย่าให้พรรคประชาธิปัตย์ต้องมีภาพแปดเปื้อนทุ
จริตผลประโยชน์ทับซ้อนทุจริตเชิงนโยบายมากไปกว่านี้เลยครับ
ค่ายกีนาคนตายแบบเรากับตัน หลักฐานคาหนังคาเขาขนาดนี้นะครับ
ปกป้องคนผิดไม่ได้ครับ เอาไว้ไม่ได้ท่านประธานครับ
ก็ต้องละอายแก่ใจครับ ประเสริฐพงศ์ครับขออนุญาตนะครับ
ท่านชินวรประท้วงเชิญนะครับชินวร
ผมขอใช้ข้อบังคับข้อที่เจ็ดสิบเอ็ด แล้วก็ข้อหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดด้วยครับ
ผมคิดว่าผู้อภิปราย สามารถอภิปรายตามญัตติ เพื่ออภิปรายไม่วางใจผู้ถูกอภิปรายได้ครับ
แต่ว่าผู้อภิปรายมีเจตนาที่ต้องการจะ อภิปรายไปถึงพรรคการเมือง
และเมื่อกี้ขึ้นภาพของท่านประธานด้วย
และเป็นภาพบุคคลภายนอกด้วย
ซึ่งผมคิดว่าท่านประธานควรจะได้

และดีที่สุดก็คืออย่าอย่าพูดแบบเอามันเลยนะครับ

ผมคิดว่ารัฐมนตรีจะได้ชี้แจงตอบแล้วเราก็จะได้ตัดสินใจกัน
เพราะการพูดแบบเอามันแบบนี้มันเป็นการพูดที่
ส่อให้เห็นว่าต้องการจะไปเสียดสีคนอื่น

ครับก็ที่จริงไม่ได้ระบุบุคคลนะครับ
แต่ว่าถ้าจะให้สมบูรณ์ก็คือว่าเมื่อพูดถึงว่า
เคยมีรัฐมนตรีบางคนที่ถูกข้อหา ทุจริตแล้วก็ต้องลาออก
แต่ท่านนิพนธ์ไม่ลาออกที่จริงถ้า ท่านสมาชิกจะกรุณา
พูดให้จบเพื่อไม่ให้เสียหายกับท่านเหล่านั้น
เพราะทุกท่านเหล่านั้นเนี่ยในที่สุดผลการสอบสวน
ก็ไม่มีผู้ใดมีความผิดครับ
เพียงแต่เขาลาออกโดยมารยาทผมก็เลยถือโอกาสเรียน
แต่ว่าไม่เป็นไรครับท่านเจรพรครับก็ผมถือโอกาสชี้แจงให้ครับทราบ
แต่ว่าอะไรเป็นไรครับขอเชิญอภิปรายต่อฮะ
ครับท่านประธานนะขอบคุณนะ
นายนิพนธ์บุญญามณีนะครับในฐานะรัฐมนตรีช่วยมหาดไทย
ที่กำกับดูแลกรมที่ดินเนี่ย แต่กลับมีเครือญาติเป็นนายหน้าค้าที่ดิน
ในพื้นที่ที่ตนเองผลักดันโครงการและร่วมออกมติครม.ผลักดัน
มีการออกนโยบายใช้อำนาจในทางบริหารเร่งรัดออกโฉนดที่ดินในพื้นที่
ใช้ข้อมูลภายในในฐานะรัฐมนตรีร่วมคอรมอที่อนุมัติดำเนินโครงการ
เอื้อประโยชน์ให้กับเครือญาติกว้านซื้อที่ดินรวมทั้งรู้เห็นเป็นใจให้ญาติสนิท
ที่เป็นเครือญาติของตนใช้อิทธิพลทำข้อตกลงขายที่ดินในราคาที่ไม่เป็นธรรม
รวมทั้ง มีพฤติกรรมที่บังคับขู่เข็นกดดันชาวบ้านให้ยอมขายสิทธิ์เหนือที่ดินของเขาในราคาถูก
ผม จึงไม่สามารถไว้วางใจนายนิพนธ์ต่อไปได้ครับ
และ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรีก็รู้อยู่แล้วว่าคนคนนี้มีประวัติไม่โปร่งใส
ไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ มีเรื่องร้องเรียนอยู่หลายเรื่องนับสิบคดีในปปช.
แต่ท่านก็ยังแต่งตั้งคนคนนี้อยู่ในตำแหน่งรัฐมนตรี และท่านก็อยู่ในฐานะหัวหน้าคณะรัฐมนตรีเป็นประธานสอบต.
และก็ยังเป็นคนผลักดันโครงการเขตพัฒนาพิเศษจะนะที่เอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มทุน ที พี ไอ และเครือข่ายของนายนิพนธ์อย่างมหาศาล
ผมจึงไม่สามารถไว้วางใจนายประยุทธ์จันทร์โอชาให้สามารถดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้ต่อไป
และผมก็เชื่อว่าพี่น้องชาวจะนะสงขลา และประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ก็ไม่ไว้วางใจท่าน เหมือนเหมือนกับเพื่อนสสอีกหลายคนหลายพรรคครับ

เสพงศ์ครับท่านนายกรัฐมนตรีมียศพลเอก
ครับ ครับ ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้เคยปฏิวัติครับ

ก็ท่านนายกรัฐมนตรีได้ขออนุญาตที่จะ
ชี้แจงหลังจากนั้นก็ท่านนิพนธ์ครับ

กราบเรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพไปยังสมาชิกนะครับ
ผมจะกลับเรียนในฐานะเป็นผู้กำกับดูแลในเรื่องของการกำหนดนโยบายและยุทธศาสตร์
การพัฒนาภาคใต้เพราะเมื่อกี้ฟังมาแล้วมันพันไปหลายเรื่องด้วยกันนะครับ
ว่าจะเรื่องการจัดซื้อที่ดินการทำธุรกรรม นะ
แล้วก็ไปถึงในเรื่องของความไม่ชอบทำอะไรต่างนะครับ
สิ่งเหล่านี้ก็ผมก็จะดำเนินการเข้าไปสู่การตรวจสอบซึ่งวันนี้ดำเนินการอยู่แล้วนะครับ
จากการที่ได้มีเหตุการณ์เกิดขึ้นในระยะที่ผ่านมา

ถ้าพูดไปพูดมามันกลายเป็นทุกอย่างที่ทำเนี่ย
ถ้ามันมีเหตุการณ์ส่อสงสัยน่าสงสัยโครงการใหญ่ล้มหมด
มันคงไม่ใช่มั้งครับต้องแยกแยะออกจากกันนะครับ
สิ่งไหนที่ทำได้สิ่งไหนที่ทำถูกสิ่งไหนที่ทำไม่ถูก
อันนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องพัฒนาประเทศของเรา
ท่านก็ทราบดีอยู่แล้วว่ามีรายได้อยู่ร้อยล้าน
รัฐบาลมีความคิดอย่างเดียวว่าไม่ว่าที่ไหนก็ตาม
รายได้ถ้าเป็นร้อยล้าน มันจะมีหนทางอะไรจะเพิ่มเป็นพันล้าน
ให้กับประชาชนได้ไหมหรือหมื่นล้านหรือแสนล้าน
ในอนาคตในพื้นที่ที่มีศักยภาพแต่ในส่วนของเรื่องที่
ไปซื้อที่ดินกันอะไรกันมาเมื่อกี้นี่มันเป็นเรื่อง
เป็นเรื่องอะไรล่ะเป็นเรื่องที่ทำได้ตามกฎหมาย
แต่จะผิดจะถูกไปตรวจสอบกันทางโน้นนะ
ไม่ใช่ว่าพันกันว่าโครงการนี้ไปเอื้อประโยชน์ให้คนนี้
ผมว่าผมไม่ใช่เพราะผมไม่ใช่คนเอื้อประโยชน์ให้ใครนะครับ
แต่ใครได้ประโยชน์ มันถูกต้องหรือไม่ถูกต้องตามกฎหมาย
ก็ไปว่ามานะครับผมไม่เกี่ยวเลยเรื่องนั้น
ในจังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นมีปัญหาทับซ้อนอยู่หลายมิติด้วยกันนะครับ
เศรษฐกิจการเมืองสังคมชาติพันธุ์ศาสนาชาติพันธุ์ศาสนาวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์

เพราะฉะนั้นเราต้องมีการแก้ปัญหาอย่างละเอียดอ่อน
เราจึงมีนโยบายในเรื่องของการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษภาคใต้นะ
ในส่วนของเดิมเนี่ยก็อยู่สามจังหวัดนะครับสามพื้นที่
และมีพื้นที่ที่สี่ในที่จนะที่มีปัญหาอยู่ในขณะนี้
ซึ่งรัฐบาลก็ได้จัดคณะกรรมการเราไปดูแลและนำสู่กระบวนการพิจารณา
เพื่อจะแก้ไขปัญหาดังกล่าวให้เกิดความเรียบร้อย
นั่นคือการบริหารราชการในด้านนี้
ผมกลับเรียนว่าเศรษฐกิจพิเศษเนี่ยท่านบอกว่าเศรษฐกิจสิบเขตพิเศษไม่มีความก้าวหน้า
ทุกอย่างมันเป็นการเตรียมการนะครับมันไม่ใช่ว่าพอตั้งปุ๊บแล้วมันมาปุ๊บ
นะมันต้องรอระยะเวลาในระหว่างที่รอเจริญเติบโต
ไม่ใช่ใครจะไปออกเป็นสีโน้นสีนี้ได้ ท่านเอาไปศึกษาระเบียบของการออก
อะไรล่ะ มันจะต้องผ่านการทำอภิญาทั้งหมดอะ
มันจะเปลี่ยนสีหรืออะไรก็แล้วแต่ นะก็ไปว่ากันไปตรงโน้นนะครับ
ถูกต้องไม่ถูกต้องกันอย่างไร สิ่งที่เราต้องการก็คือว่า
มีมูลค่าขึ้นมาแล้วเกิดผลประโยชน์กับพี่น้อง นะครับ
ในทุกพื้นที่ทุกภาค เรามี เอส ซี ซี สิบ พื้นที่รอบประเทศ
แต่การที่ให้คนมาลงทุนเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดคือโครงสร้างพื้นฐาน
คือถนนไฟฟ้าพลังงานต่างเหล่านี้ซึ่งก็ได้มีการดำเนินการเป็นระยะอย่างต่อเนื่อง
มันต้องมีการลงทุนเมื่อมีความพร้อมแล้วเขาจะเลือกมาลงทุน
เช่นเดียวกันครับในสี่พื้นที่ในในในเรื่องของสามเหลี่ยมมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนเนี่ย
ก็เช่นเดียวกัน ถ้ามีความพร้อม ทุกอย่างเขาก็พร้อมจะมา
ถึงท่านจะมีที่ดินยังไงก็ตามถ้าท่านไม่พร้อมเขาก็ไม่มา
แต่การลงทุนต่างๆเหล่านั้นก็ต้องทำให้มันโปร่งใสนะครับ ให้มันถูกต้องเป็นไปตามกฎหมาย
จะตั้งโรงงานเท่าไหร่ไม่ได้ไปตั้งคลุมทั้งหมดในพื้นที่ นะครับเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนสีต่างๆก็เป็นเรื่องของประชาพิจารณ์ แล้ววันนี้การลงทุน
มีกลไกมีกระบวนการในการตรวจจุดอยู่แล้ว

แจ้งองค์กรตรวจสอบ

กระทรวงภายในก็ต้องตรวจสอบเป็นงานภายใน
นะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือกติกาการทำงานใน ในปัจจุบันและในอดีตก็เป็นแบบนี้
นะเพราะฉะนั้นการที่จะบอกผิดถูกอะไรต่าง
ในนี้ไม่ใช่สาร สารอยู่ข้างนอก
เพราะฉะนั้นท่านพูดได้ทุกอย่างนะครับ

แต่ทั้งหมดเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยเราก็จะอยู่กันแบบนี้
เราก็จะมีรายได้อยู่ร้อยล้านต่อปีไปเรื่อย

ในเมื่อโลกมันเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีมันเปลี่ยนแปลง
ความสะดวกสบายทุกคนก็ต้องการทั้งหมด

แต่จะทำอย่างไรให้มันโปร่งใสนั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง

มันทำให้เกิดผลกระทบในเรื่องของการลงทุนในประเทศอื่นอีกด้วย

แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นครับกับการฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศเรา
เราต้องเร่งเร่งพัฒนาประเทศของเราให้พ้นจากกับดักรายได้ปานกลาง

ถ้าทุกอย่างอยู่ที่เดิมทั้งหมดมันไม่มีทางไปได้นะครับ
มีแต่ถอยหลังถอยหลังถอยหลัง นะเก็บกินของเก่าไปเรื่อยๆ
การทำของใหม่ มันอาจจะมีปัญหามีข้อก็แก้ไป
จะมีทุจริตตรงไหนแก้ไป
แต่อย่าทำให้โครงการขนาดใหญ่ที่เราได้เริ่มไปแล้วกำหนดยุทธศาสตร์ไปแล้วเนี่ย

เพราะต่อไปก็ไม่ค่อยมีคนฟังหัวเราะกันอยู่

ท่านประธานครับ ผมจะขออนุญาตประท้วงหน่อยครับ

ประท้วงข้อเก้าวงเล็บสามและข้อหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดครับ
ภายในสภาเมื่อสมาชิกหรือบุคคลเข้ามาในสภา
ต้องมีมารยาทนะครับ
ต้องมีระเบียบมีวินัยมีระมัด

ไม่ใช่เข้ามายืนหัวเราะไว้ป๊ะ
ผู้นำประเทศกำลังชี้แจงนะครับ
แล้วก็ต้องให้เกียรติผู้นำของประเทศด้วย

นะครับท่านก่อความนาท่านนิพนธ์ตอบเป็นภาษากลางนะครับ
ทองแดงบ้างไม่เป็นไรแต่ตอบเป็นภาษากลาง
พี่น้องประชาชนเขาจะได้เข้าใจเชิญนะครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ กระผม
นายนิพนธ์บุญญามณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย
ขอตอบ ข้ออภิปราย ของท่านประเสริฐพงศ์
ตั้งญัตติในการอภิปรายกล่าวหาผม ซึ่ง เอ่อ
ท่านกล่าวหาผมนั้นในข้อกล่าวหาที่ท่านเขียนในยติ
ผมถือว่า ผมไม่ได้ปฏิบัติตามที่ท่านกล่าวหา
แต่อย่างใดไม่ว่าจะเป็นเรื่องความไม่ซื่อสัตว์สุจริตเป็นที่ประจักษ์
ขาดคุณธรรมจริยธรรมใช้อำนาจหน้าที่แสวงหาผลประโยชน์ให้ตนเอง
และพวกพ้องไม่คำนึงถึงผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนเป็นสำคัญ
ผมถือว่า ข้อกล่าวหาที่ท่านกล่าวหาผมนั้นไม่เป็นความจริงนะครับ
ผมจะขอถือโอกาสนี้ได้กราบเรียนท่านประธานเป็นประเด็นประเด็นไป
ซึ่งผมจะขอเริ่มจากอดีตก่อนนะครับ
ท่านเอาเรื่องในสมัยที่เป็น นายกอบจ หรือผู้บริหารท้องถิ่นมาอภิปราย

ที่จริงเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องข้อขัดแย้งในองค์กรปกครองท้องถิ่น
แต่ว่าวันนี้ได้เข้ามาสู่สภาผู้แทนราษฎรแล้วก็ได้มีโอกาสชี้แจง เรื่อง ที่เกิดขึ้น

ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผมพยายามชี้แจงแต่เห็นว่ามันเป็นเรื่องในอดีตไปแล้ว
แต่เมื่อท่านอยากจะทราบก็จะได้ชี้แจงให้ท่านทราบเป็นประเด็นไปนะครับ
ขออนุญาตรบกวนเวลา ท่านสภาแห่งนี้ด้วยนะครับ
เพราะว่าต้องเอาเรื่องของสภาท้องถิ่นมาพูดในสภาแห่งชาติแห่งนี้นะครับ
ที่จริงเรื่องเงินอุดหนุนสมาคมกีฬาเนี่ยผมขออนุญาตกลับเรียนท่านว่า
เรื่องนี้เนี่ยเป็นข้อโต้แย้งถกเถียงกันมากว่าองค์กรปกครองท้องถิ่น
สามารถอุดหนุนไป เงินไปให้สมาคมกีฬาได้หรือไม่
เป็นประเด็นที่ หลายพื้นที่มีความโต้เถียงกัน
จนในที่สุดเนี่ยมีอาการเอาเรื่องนี้ไปร้องที่ปปช.
แล้วปปชก็มีหนังสือมาแล้วครับบัตรนี้
ปปชมีหนังสือชี้แจงไปยังผู้ร้อง
มีหนังสือชี้แจง ไปยังจังหวัดสงขลา
จังหวัดสงขลาแจ้งมายังผมเนี่ย
จังหวัดสงขลามีหนังสือมาถึงผมเมื่อวันที่
ยี่สิบเอ็ด มกรา ที่ผ่านมาเนี่ยครับหกสี่แจ้ง
ให้ผู้ถูกร้องทราบว่า คณะอนุกรรมการกันกรอง
เรื่อง กล่าวหาประจำภาคเก้าได้พิจารณา
พิจารณาแล้วเห็นว่าการกระทำของผู้ถูกร้อง
เป็นเพียงการไม่ปฏิบัติตามระเบียบกฎหมายดังกล่าวเท่านั้น
มิใช่เป็นเรื่องทุจริตต่อหน้าที่แต่อย่างใด
จึงส่งจึงมีมติส่งเรื่องให้ผู้บังคับบัญชา
หรือผู้มีอำนาจแต่งตั้งดำเนินการทางวินัยต่อไป
ซึ่งเรื่องเรื่องเรื่องนี้ปปชเขาชี้แล้วว่าไม่มีการทุจริต
เมื่อไม่มีการทุจริตก็เป็นการข้อโต้แย้งกัน
ระหว่าง เป็นเรื่องปกติในองค์กรปกครองท้องถิ่น
กับหน่วยตรวจสอบ ว่าสามารถทำได้หรือไม่
สิ่งที่ทำตอนนั้นเนี่ยผมเรียนกับท่านว่า
เงินนี้อุดหนุนไปเพื่อพัฒนาการกีฬาของจังหวัดสงขลา
เพราะปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นั้นจังหวัดสงขลาจะเป็นเจ้าภาพจัดกีฬาแห่งชาติ
มีการเตรียมตัวนักกีฬา
มีการฝึกซ้อมนักกีฬาเก็บตัว
เพื่อนำไปสู่การแข่งขันกีฬาที่จังหวัดสงขลาเป็นเจ้าภาพ
ทั้งในเรื่องที่ต้องปรับปรุงสนามแข่งขัน
ในเรื่องที่ต้องเตรียมตัวนักกีฬา
ซึ่ง เรื่องกรณีนี้ไม่ใช่เป็นกรณีแรกที่ท้องถิ่นขัดแย้งกัน
ผมเริ่มเข้าไปใหม่ใหม่เนี่ย
สงขลาก็มีกีฬาชนิดหนึ่งที่เรียกว่าวอลเลย์บอลชายหาด

ผมเข้าไปเนี่ยจัดเป็นปีที่สิบสี่ติดต่อกันมา

เขาก็บอกว่าท้องถิ่นไม่มีอำนาจในการไปส่งเสริมกีฬาระหว่างประเทศ
ทีนี้จัดไปแล้วท่านประธานครับ
เขาจัดกันมาสิบสี่สิบห้าปีผมก็จัดไปแล้ว
หนังสือท้วงติงจากกระทรวงเนี่ย
ผมจัดเดือนเมษาปี
ผมเข้าไปปลายห้าหกปลายปีห้าหก
พอจัดไปสตหท้วงติงว่าไม่มีอำนาจ
ก็เป็นโต้แย้งกันที่จะเรียกเงินคืน
ผมจึงเรียนได้ว่าข้อโต้แย้งดังกล่าวเนี่ย
เมื่อสตหท้วงติงจังหวัดก็ไม่กล้าขัดกับสตห.
ผมก็หาลือจังหวัดเพราะจังหวัดยกเว้นระเบียบกระทรวงมหาดไทยให้ผม
แต่พอสตฮท้วงติงท่านผู้ว่าท่านก็ไม่กล้าขัดกับสตฮ.

กระทรวงมหาดไทยก็ไม่กล้า ที่จะไปขัดกับสตง.
ผมต้องไปร้องกฤษฎีกาท่านประธานนะ
ผมไปร้องกฤษฎีกาเอาหารือกฤษฎีกาว่ากรณีอย่างนี้

หรือว่าในพรบแผนขั้นตอนกระจายอำนาจ
ซึ่งผมเป็นคนหนึ่งในกรรมธิการร่างกฎหมาย
ผมก็ส่งเรื่องถึงกฤษฎีกา
ในที่สุดกฤษฎีกาคณะหนึ่งคณะที่หนึ่ง

วินิจฉัยโดยสรุปว่าอบจมีอำนาจทำครับ
เพราะฉะนั้นข้อความที่ขัดแย้งกันในเรื่ององค์กรปกครองท้องถิ่น
มันเป็นเรื่องปกติขององค์กรปกครองท้องถิ่นเมื่อหน่วยไหนที่ไม่เห็นด้วย
ก็ไปผมไปกฤษฎีกาเพราะผมไม่ประสงค์จะไปคดีที่ศาลปกครอง
เพราะถ้าไปที่ศาลปกครองเนี่ยมันจะผูกพันเฉพาะ คดีนั้นๆคำพิพากษาของศาล
แต่ถ้าไปกฤษฎีกาคำวินิจฉัยของกฤษฎีกาเนี่ยมันจะผูกพันให้หน่วยงานอื่นๆเนี่ย
พาไปวินิจฉัยได้ว่าต่อไปนี้ข้อห้ามที่บอกว่าห้ามท้องถิ่น
จัดการแข่งขันเรื่องการกีฬาระหว่างประเทศหรือกีฬาอะไรที่เป็นข้อกำหนดห้ามไปหมดเนี่ย
กฤษฎีกาวินิจฉัยไว้โดยชัดเจนว่า องค์กรปกครองท้องถิ่นมีอำนาจทำได้
แล้วท่านได้วางหลักเกณฑ์ไว้ถึงขนาดว่าบัดนี้การกีฬาเนี่ยมันไปไกลกว่ากีฬา
เพื่อแข่งเป็นกีฬาออกกำลังกายแต่การแข่งขันกีฬาเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว
ผมไม่อยากรบกวนเวลาอย่างนี้ในการที่จะไปอธิบาย คำวินิจฉัยของกฤษฎีกา
เพราะฉะนั้นข้อโต้แย้งที่ท่านบอกว่าเป็นเรื่องผิดระเบียบเรื่องอะไรเนี่ย
ผมถือว่าเมื่อคณะกรรมการปปชวินิจฉัยว่าไม่ทุจริต
กรณีนี้ไม่มีการทุจริตตรวจสอบแล้วส่วนจะผิดระเบียบหรือไม่
ก็ไปว่าเอาตามผิดระเบียบซึ่งเรื่องนี้ยังไปกันอีก
โต้แย้งกันในเรื่องบิดระเบียบอีกเยอะครับว่าอันไหนเบิกได้
ซึ่งมันมีข้อโต้แย้งอะครับว่าเมื่ออบจอุดหนุนไปที่สมาคมกีฬาเนี่ย
สมาคมกีฬาได้รับเงินอุดหนุนแล้วสมาคมกีฬาเขาใช้ระเบียบการกีฬาประเทศไทย
พอเขาใช้ระเบียบการกีฬาประเทศไทยมันอาจจะต่างกับระเบียบของ
กระทรวงมหาดไทยตรงนี้เพราะเขาบอกว่า
การที่อุดหนุนเงินไปให้กับหน่วยงานใดหน่วยงานที่ได้รับเงินอุดหนุนนั้น
ให้ใช้ระเบียบของหน่วยงานของตัวเอง
กรณีนี้เมื่ออุดหนุนเงินไปที่สมาคมกีฬา
สมาคมกีฬาเขาก็ไม่ใช้ระเบียบกระทรวงมหาดไทย
เพราะสมาคมกีฬาเป็นองค์กรหนึ่งที่ขึ้นกับการกีฬาแห่งประเทศไทย
เขาก็ต้องไปดูระเบียบของการกีฬาแห่งประเทศไทยท่านประธาน
เพราะฉะนั้นเรื่องโต้แย้งกันเรื่องระเบียบ
เป็นเรื่องปกติในองค์กรปกครองท้องถิ่น ที่มีความเห็นต่างกันได้
แล้วถ้าเห็นยุติอย่างไรไม่เห็นพ้องกับคำยุตินี้
ก็คำสั่งทางการวินิจฉัยว่าเป็นอย่างไรเนี่ย
เป็นคำสั่งทางปกครองนำไปสู่การ
นำคดีไปฟ้องกันที่ศาลปกครองว่า
ต้องรับผิดทางละเมิดหรือไม่อย่างไร

เพราะฉะนั้นกระบวนการรับผิดทางละเมิด
มันจะเดินไปโดยผลของกฎหมายมัน
ยังยังไปอีกยาวไกลแต่ว่าผมยืนยันได้ว่า
ไม่ทุจริต อย่างแน่นอนกับเรื่องเงินอุดหนุน
บัดนี้ปปชได้ชี้มาชัดเจนแล้วนะครับ
เอกสารรายละเอียดเนี่ยผมคงจะไม่เสียเวลาอย่างนี้นะครับ
ประการต่อมาท่านเอาเรื่องที่มีการไปร้อง
เรื่องการไม่จ่ายเงินค่ารถซ่อมบำรุง
ซึ่งผมได้ชี้แจงมาหลายรอบแล้ว
คิดว่าเรื่องประเด็นนี้เนี่ยผมเรียนกับท่านได้เลยครับว่า
ไม่มีเจตนาเป็นอย่างอื่นเลยครับ
นอกจากเรื่องการรักษาผลประโยชน์ของแผ่นดินเท่านั้น
เพราะ ผม เรียนกับท่านได้ว่า

หลังจากที่ผมเข้าไปรับตำแหน่ง
ลาออกจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรไปรับตำแหน่ง
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ย
ก่อนหน้าที่ผมจะไปรับตำแหน่งเนี่ย
ผู้บริหารอบจในขณะนั้น
เขาได้มีการจัดซื้อรถซ่อมบำรุงทางอเนกประสงค์เนี่ย
เมื่อเดือนกรกฎา ปีห้าหกเนี่ยหนึ่งคัน
แล้วมาเดือนตุลา

เดือนกรกฎาห้าห้าหนึ่งคัน
แล้วมาซื้อต่อมาเมื่อเดือน ตุลาห้าห้าอีกหนึ่งคัน
กรกฎาหนึ่งคันตุลาหนึ่งคัน

เมษาห้าหกเนี่ยเขาประกาศ
จังหวัดสงขลาอบจสงขลาประกาศซื้อรถ
ซ่อมบำรุงพิเศษเนี้ยรอบนี้ประกาศซื้อสองคัน
เป็นครั้งที่สามแต่ว่าซื้อคันที่สามคันที่สี่

ใคร ที่จะมาเข้า เข้ามาซื้อรถเนี่ย
ครั้งนี้ต้องมารับเอกสารต้องมาลงชื่อรับเอกสาร
ระหว่างวันที่ สิบ ถึง ยี่สิบสี่ เมษายน ห้า
พอถึงยี่สิบสี่เมษายนห้าหกเนี่ยมีคนมาซื้อรถ
ซื้อเอกสารรับเอกสารไปสี่ราย
ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้น

สงขลาประกาศขยายเวลา
การรับซองเอกสารเป็น ยี่สิบห้าถึงสาม พฤษภา

การประกาศอย่างนี้ชอบหรือไม่ชอบ

เพราะปกติการขยายเวลาราชการนั้น
ขยายเสียก่อนวันสิ้นสุดระยะเวลานั้น
กรณีนี้คือต้องประกาศเสียก่อนวันที่ยี่สิบสี่ เมษา
แต่กรณีนี้ยี่สิบสี่เมษาไม่ประกาศ

ในทางเรียนกฎหมายเขารู้กันว่า
ถ้าตายแล้วเนี่ยมันทำให้ฟื้นไม่ได้
มันต้องมีทางเดียวคือยกเลิกการประกาศรับเอกสารครั้งนั้น
แล้วมาประกาศใหม่ แต่เมื่อไม่ยกเลิกเนี่ย
ถือว่าทำผิดระเบียบ
เช่นกรณีตำรวจเอาคนไปฝากขังเนี่ย

ศาลไม่รับฝากขังนะครับเพราะมันเลยมาแล้ว
หรือเราไปให้การยื่นคำให้การในคดีเนี่ย
ต้องยื่นคำให้การในคดีภายในแปดวันเนี่ย

มันขาดอายุคำให้การไปแล้วยื่นคำให้การไปแล้ว
เพราะฉะนั้นอันนี้เมื่อขยาย จากยี่สิบห้ามาเป็นวันที่
วันที่สามนี่แหละครับมีการมาซื้อซอง
มารับซองเพิ่มหนึ่งลาย มารับซองในวันที่ยี่สิบสามเนี่ย

ผมเข้าไปเดือนตุลาผมเข้าไปเดือนกันยาตุลาหน่อย ตอนนั้นมารับซองหนึ่งรายก็คือบริษัท
มันอาจจะเกี่ยวพันกับบุคคลภายนอกผมเอาเฉพาะที่จำเป็นจริงๆ แต่ว่า

มีผู้บริษัทที่มาซื้อซองเพิ่ม

มอบให้กรรมการผู้จัดการ มาวันนั้นเนี่ยคือคุณสัสิธรขออภัยที่ต้องเอ่ยนาม
ซึ่งจริงๆไม่อยากจะเอ่ยนาม ท่าน
แต่ว่าพอมารับซองตรงนี้แหละครับมันมีปัญหาเกิดขึ้นว่า
มันมีข้อสังเกต ว่า มีการปลอมลายมือชื่อ
เพราะเห็นเชิงประจักษ์ว่าที่มาเซ็นชื่อว่าเป็นนางสศิธรเนี่ย
กับที่เซ็นในเอกสารบริคลสนธิว่าสิริธรเนี่ย
มันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงครับ

นั่นคือสิ่งที่ให้เห็นเลยว่ามาสุดท้ายที่วงไว้น่ะ

ตอนหลังเนี่ยจึงทราบว่าทำไมมาวันที่สามบริษัท
มายื่นในช่วงเวลายี่สิบสี่ไม่ทัน
หรืออะไรก็แล้วแต่ต้องขยายเวลามา
แล้วก็มามีคนมารับเอกสาร
วันที่สามเมษาแล้วก็เขียนชื่อเอาไว้ในวงแรกนั่นแหละครับ
มันต่างกันลายมือชื่อตรงนี้

ผมไปตรวจเอกสารภายหลังทราบว่า
เป็นเพราะเงื่อนไขของคำประกาศของอบจสงขลาบอกว่า
คนที่จะเข้าซื้อซอง

ต้องเป็นคนที่มายื่นขอรับเอกสาร

ที่บอกว่า รายชื่อผู้มารับเอกสารครับท่านประธาน
เพราะฉะนั้น จึงจำเป็นต้องมีการปลอมลายมือชื่อตรงนี้เสียก่อนเป็นอันแรก
เพื่อ ที่จะเข้าไปยื่นเอกสารในวันประกวดราคา
เงื่อนไขที่อบจสงขลาได้ประกาศไว้ว่า

ถ้าไม่มารับซองไม่มีสิทธิ์เข้าประกวดราคา
อันนี้เป็นที่มาที่มีการไปแจ้งความเรื่องการใช้เอกสารเท็จ
ปลอมเอกสารใช้เอกสารเท็จกันอยู่ในขณะนี้
ผมเลยไม่อยากจะอภิปรายลงลึกมากแต่บอกท่านได้ว่าอันนี้

ตอนจัดซื้อเนี่ยผมไม่ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวเลยครับ
ดำเนินการกันก่อนผมเป็นนายกอบจ แต่พอผมเข้าไปรับตำแหน่งเรื่องแรกเลย
ที่เข้ามาก็คือว่า มีคนมาร้อง และมีคนมาบอกว่า
เรื่องดังกล่าวนี้น่าจะมีปัญหาขอให้ระมัดระวัง
ในเรื่องการตรวจรับเพราะมันจะทำนองเดียวกับเรื่องรถดับเพลิง
ตรวจเดียวกับรถดับเพลิงก็คือมีการจัดซื้อจัดจ้างกันก่อนแล้ว
ผู้บริหารคนมาทีหลังมาเพียงแต่จ่ายตังค์ ลงนามจ่าย เช็ค
จ่ายตั๋วจ่ายเงิน แล้วเป็นเหตุที่หน่วยตรวจสอบไปบอกว่า
เป็นเหตุให้กอทมเสียหาย ผมก็มีความระมัดระวังตรงนี้
ท่านประธานครับ ต่อมา ผมก็ในขั้นตอนที่จะ
ผมมาแล้วก็ส่งให้ตรวจรับรถเนี่ยผมเรียนกับท่านประธานได้ว่า
เมื่อมีการ รถนี้เป็นรถสเปคพิเศษครับ
เอานู่นเอานี่มาประกอบกันเพื่อให้เป็นรถซ่อมบำรุง
มีการบอกว่าต้องเป่ายางแอดฟันติกคอนกรีตให้ได้
คือเป่ายางมอตอยกับเป่าหินให้ได้แสดงว่าปั๊มมันต้องมีแรงมาก
ในการที่จะเป่ายางมะตอยเป่าหินออกไปได้
ผมก็เลยบอกว่าให้ตรวจสอบระบบ ประเด็นตรงนี้ครับที่มองต่างกัน
เมื่อท่านสงสัยผมจะอธิบายตรงนี้ให้ท่านทราบว่า
ที่บอกว่าให้ตรวจสอบนั้นผมไม่ได้ตรวจสอบรับพัสดุใหม่
ผมตรวจสอบเรื่องการให้ตรวจสอบระบบว่ามันได้ใช้ได้จริงตาม ที โอ อาร์
กำหนดไว้หรือเปล่าเท่านั้น ต่อมาเมื่อปรากฏว่า
รายงานของคณะกรรมการ รายงานว่าบริษัท พลวิทย์เนี่ยมารับรถไปทดสอบ
ซึ่งเขามาเอาคนของเขามาเอาคนที่มีความเชี่ยวชาญเชี่ยวชาญเนี่ย
มาตรวจสอบรถคันนี้ แล้วไปทดสอบตามที่ผมบอก
บริษัทพลวิทย์ไม่ได้โต้แย้ง ในการที่ ผมสั่งให้ไปตรวจสอบระบบ
เมื่อเขาไปตรวจสอบกรรมการตรวจสอบ ตรวจสอบมาบอกว่าได้ตรวจสอบแล้วใช้ได้
ผมก็ถือว่าในฐานะผู้บริหารมาทีหลังไม่มีส่วนรับรู้เนี่ย
ผมได้ตรวจสอบตาม ภาวะแล้ว ตามอำนาจหน้าที่แล้ว
ผมไม่ได้ปล่อยปละละเลยแล้วหากรถคันนี้ใช้ไม่ได้
ผมถือว่าผมได้สั่งให้ตรวจสอบแล้วว่าระบบมันใช้ได้
เมื่อระบบใช้ได้ก่อนการจ่ายเงินเนี่ย
มันมีระเบียบอยู่ว่าต้องเอารถคันนี้ไปขึ้นทะเบียนเป็นทรัพย์สินขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาเสียก่อน
เมื่อได้รับรายงานว่าตรวจใช้ได้
วันที่สี่ กองพัสดุเขาเสนอ ให้ผมเนี่ยมอบอำนาจให้บริษัทพลวิทย์
เป็นตัวแทนพารถไปขึ้นทะเบียนที่ขนส่งจังหวัด สงขลา
บริษัทพลวิทย์ก็รับหนังสือ
จากผมไปวันที่ห้า ไปขึ้นทะเบียน ที่ขนส่งจังหวัดสงขลาสองคัน
เบิกรถจากพัสดุไปวันที่ห้า
กับเบิกรถไปวันที่หกขึ้นทะเบียนหนึ่งคัน
วันที่เจ็ดหนึ่งคัน เพราะฉะนั้น เมื่อเบิกรถไปแล้วเนี่ย

ผมไม่ได้เบิกรถไปใช้ตามข้อกล่าวหาว่าเบิกรถไปใช้
เบิกรถครั้งแรกเบิกไปทดสอบระบบ
เบิกรถครั้งที่สองเบิกไปขึ้นทะเบียน
แล้วในขณะเดียวกันวันนั้นแหละครับ
วันที่สี่ กุมภาพันธ์ห้าเจ็ด
หนังสือจากจังหวัดสงขลา
โดยรองผู้ว่าราชการจังหวัด นายพีรศิลป์
ลงนามมาถึง นายกอบจสงขลา
บอกว่ามีผู้ร้องเรียน
เรื่องการจัดซื้อจัดจ้าง ร้องเรียนโดยบริษัทไทยวินเนอร์
อ้างว่าหนึ่งสองสามสี่ห้ากีดกีดกวดอา
ขัดขวางการเข้าประกวดราคากำหนดสเปคล็อกสเปค
เขาร้องเรียนมาในหนังสือดังกล่าวในข้อสี่ที่ผู้ว่าราชการจังหวัด
รองผู้ว่าส่งทำหน้าที่แทนผู้ว่าส่งมาให้ผมเนี่ย
เขาบอกว่าให้ระงับการจ่ายเงินไว้ก่อน ที่เขตเส้นสีเหลืองนั่นแหละครับ
คือข้อความที่ให้บอกว่าระงับการจ่ายเงินไว้ก่อน หนังสือนั้น
ถึงมา ห้องปลัดอบจวันที่สี่เย็นวันที่ห้า
ประหลัดเมื่อมาถึงแล้วหนังสือมาถึงแล้วต้องแจกจ่ายไป
ยัง กองที่เกี่ยวข้องคือกองนิติการสำนักปลัด
หลังจากนั้น กองนิติการเขาเสนอผมว่ามีผู้ว่า
หนังสือของรองผู้ว่าทำหน้าที่แทนผู้ว่า
ส่งหนังสือมาให้ระงับการจ่ายเงินไว้ก่อนและก็ให้ตั้งให้สอบชี้แจงข้อเท็จจริง
ตามหนังสือร้องเรียน กองนิติการฝ่ายนิติการอบจสงขลา
เขาสั่งเขาเลยเสนอเรื่องมาถึงผมให้ตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริง
ผมลงนามตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงวันที่ห้ามีนาครับท่านประธาน

เพราะฉะนั้นเมื่อท่านเอาเรื่องนี้มาอภิปรายผมผม
จะได้อธิบายให้ถือโอกาสวันนี้ ที่จะชี้แจงเรื่องนี้กับพี่น้อง
ประชาชนคนทั้งประเทศเลยครับต้องขอบคุณ ท่านประเสริฐพงษ์
เป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้เอาเรื่องนี้มาอภิปรายแล้วผม
จะได้มีโอกาสชี้แจงเรื่องนี้ให้คนทั้งประเทศเห็นเลยครับ พอผม
ตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงเนี่ยครับหยุดระหว่างนั้น ตั้งกรรมการ
สอบข้อเท็จจริง วันที่เจ็ดมิถุนา ท่านผู้ว่า
รับพัสดุแล้ว ถ้าถูกต้องก็ให้จ่ายเงิน
แต่สำหรับกรณีมีวรรคท้ายมาครับ
ถ้ามีเฉพาะแค่นั้นจบก็ผมถือว่าผู้ว่าสั่งให้จ่าย
แต่มีวักท้ายบอกว่าแต่กรณีที่มีคนมาร้องมีผู้มาร้องเรียน
ว่ามีการทำ ผิดกฎหมายเรื่องกีดกันการเข้าเสนอราคานั้น
ก็ขอให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาได้สอบสวนต่อไป
หากพบว่าใครกระทำความผิดให้ดำเนินคดีทั้งทางแพ่ง
ทางอาญาและทางวินัยอย่างเด็ดขาด ท่านประธานครับ
ขอประท้วงท่านผู้ชี้แจงตามข้อบังคับข้อหกสิบเก้าครับ
ท่านผู้ชี้แจงชี้แจงในประเด็นซึ่งขณะนี้เนี่ยนะครับ
เรื่องที่ท่านพูดถึงในสมัยเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลานั้น
ศาลปกครองชั้นต้นได้มีคำพิพากษาไปแล้วครับ
และคดีกำลังมีการพิพาทอยู่ในศาลปกครองสูงสุดนะครับ
ซึ่งผมคิดว่าเป็นประเด็นที่ให้ท่านไปว่ากันในกระบวนการของศาลครับ
แต่ว่าเราชี้ให้เห็นว่ามันมีมูลมาอย่างไร
ศาลเบื้องต้นมองว่าอย่างไรครับ
แต่ประเด็นหลักที่พี่น้องประชาชนรอฟังอยู่ก็คือประเด็นเรื่องของจนะ

ก็อยากจะให้ท่านช่วยสรุปประเด็นนี้หน่อยครับ
แล้วก็ไปประเด็นจะนะที่ประชาชนทั้งประเทศรอฟังที่ที่ผมจะ อภิปรายเพราะ

ไม่ใช่เป็นคนที่สะอาดบริสุทธิ์ซื่อสัตย์สุจริต
โดยเอาเรื่องเหล่านี้มาหยิบยกขึ้นมาเขาต้องให้โอกาส
เขาชี้แจงว่าเขาไม่ได้เป็นอย่างที่ข้อกล่าวหาขอเชิญต่อ
ครับ ผมผมจะชี้แจงให้กระชับขึ้นท่านประธานครับ พอพอได้
รับหนังสือดังกล่าวมาแล้วบอกว่าให้ผมสอบสวนต่อ ผมก็
บอกว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นแล้วภายหลังกรรมการเขาชี้ว่า
มีความผิดถ้าจ่ายเงินห้าสิบสองล้านห้าสิบเอ็ดล้าน
กว่านี้ไปแล้วใครจะรับผิดชอบผมคนจ่ายผมต้องรับ
ผิดชอบอีกเพราะผู้ว่าบอกว่าสั่งให้ระงับการจ่ายไว้
แล้วผมเนี่ยไปจ่ายทำไม ในที่สุดผมก็ได้เรียนผู้ว่า
ว่าขณะนี้กำลังตั้งคณะกรรมการสอบสวนให้รอผลการ
สอบสวน ท่านประธานครับ พอแจ้งรองนายกผมแจ้งไปยัง
บริษัทพลวิทย์ว่าขณะนี้กำลังตั้งกรรมการสอบข้อเท็จ
จริงวันที่สิบเจ็ดมิถุนาปีห้าเจ็ดบริษัทพลวิทย์
ได้นำเรื่องไปฟ้องศาลปกครองที่สงขลา แล้วก็ต่อมา วันที่
ยี่สิบห้ากรกฎาคมคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงสรุปข้อ
จึงเห็นว่าการจัดซื้อจัดจ้างครั้งนี้ไม่ชอบ ผมสรุป
อย่างนี้ก็แล้วกัน ผมจึงรายงานผลการสรุปของคณะกรรมการ
ที่บอกว่าหัวที่บอกว่าไม่ชอบเนี่ยครับไปให้ผู้ว่าราชการ
จังหวัดสงขลาทราบ แล้วแจ้ง ไปให้ผู้ว่าทราบด้วยว่า
นี้มีการนำคดีฟ้องสู่ศาลปกครองอยู่ จึงเรียนมาเพื่อพิจารณา
จังหวัดสงขลามีหนังสือมาถึงผมครับ มีหนังสือมาถึงผม
วันที่หนึ่งกันยาบอกว่า เมื่อมีการนำคดีไปสู่ศาลแล้ว
ให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาปฏิบัติตามหนังสือสั่งการของกระทรวงมหาดไทย
ลงวันที่สิบเจ็ดธันวาคมปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นั่นก็คือเมื่อได้นำคดีไปสู่ศาลแล้ว
ห้ามผู้บริหารโดยสรุปนะครับข้อสองของหนังสือฉบับดังกล่าวเนี่ย
ในหนังสือข้อสอง ดังกล่าวนี้นะครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาลงมาถึงผม
ในข้อสองบอกว่า หนังสือสั่งการของกระทรวงมหาดไทยที่ลงวันที่สิบเจ็ด
ธันวาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง บอกว่ากรณีที่เรื่องร้องเรียนได้นำสู่กระบวนการพิจารณาของศาลแล้ว
ห้ามผู้บริหารกระทำการใดๆอันอาจจะก่อให้เกิดการละเมิดอำนาจศาล ได้
ให้รอจนกว่าศาลจะมีคำพิพากษาถึงที่สุดแล้วให้ปฏิบัติตามคำพิพากษาของศาลนั้น
นี่คือหนังสือของกระทรวงมหาดไทยที่ออกไป แล้วก็ผู้ว่าบอกให้ผมปฏิบัติอย่างนี้
ผู้ว่าในฐานะเป็นผู้กำกับอบจสงขลาผมต้องฟังทีครับ
ว่าผู้ว่าสั่งให้รอให้คดีถึงที่สุดบัดนี้คดีนี้ยังไม่ถึงที่สุด
ยังอยู่ในการพิจารณาของศาลปกครองสูงสุดและเงินจำนวนห้าสิบเอ็ดล้านบาทค่ารถเนี่ย
ไม่มีการจ่ายสักบาทหนึ่งครับ ไม่มีการจ่ายในขณะนี้
แล้วที่สุดเนี่ยมีการพบว่า ทำไมที่คณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงบอกว่าติดต่อไม่ได้
ไม่มีสถานที่ใช้ใช้ไอ้เว็บไซต์ปลอม ปรากฏว่าในขณะนี้สถานทูต
เอาเป็นว่าสถานทูตไทยในออสเตรเลียครับ กงสุลไทยในออสเตรเลียในกรุงซิดนีย์
รับรองมาแล้วครับว่าบริษัทที่บริษัท เอส พี เค Autotech อ้างว่าได้รับมอบอำนาจมาจากบริษัทในออสเตรเลียนั้น
บริษัทนั้นไม่มีอยู่จริงในสารระบบของ บริษัทของออสเตรเลีย
แล้วสถานทูตไทยก็รับรองหนังสือนี้มาชัดเจนแล้ว Notary Public รับรองมาให้หมดแล้ว
ว่าบริษัทนั้นไม่มีอยู่จริงเท่ากับว่าคุณใช้บริษัทผีมาใช้ในการประมูลของรัฐ
นี่คือสิ่งที่บอกว่าสัญญานิติกรรมมันเป็นโมฆะไงครับ
เมื่อสัญญานิติกรรมเป็นโมคะพอถึงวันครบ บริษัทพลวิทย์
ทำเรื่องมาถึงอบจ ว่าจะขอหลักทรัพย์ค้ำประกันคืนเมื่อครบกำหนด
ผมก็ให้คืนฝ่ายนิติการเขาเสนอเรื่องผมมาเห็นควรว่าคืน
เขาให้เหตุผลในการคืนว่าเมื่อนิติกรรมการซื้อขายระหว่างอบจกับบริษัทพลวิทย์
ตามวันที่เท่านั้นเป็นโมฆะ ย่อมไม่มีผลผูกพันใดๆระหว่างบริษัทพลวิทย์กับอบจสงขลา
จึงอบจสงขลาจึงไม่มีความจำเป็นต้องเก็บเอกสารดังกล่าวไว้จึงขอคืน
นั่นก็คือเท่ากับว่า ผมแจ้งไปให้บริษัทพลวิทย์ทราบแล้วว่า
นิติกรรมสัญญาซื้อขายระหว่างพลวิทย์กับอบจสงขลาเป็นโมฆะกรรม
เพราะคุณใช้เอกสารปลอมมาใช้กับหน่วยงานของรัฐ
ไม่มีข้อโต้แย้งจากบริษัทพลวิทย์มาแต่อย่างใดครับ และโดยผลของกฎหมายโมฆะกรรมไม่ต้องบอกเลิกครับ
ถ้าเป็นโมคียกรรมต้องให้ คำ เอ่อเรียกว่า โมคียกรรมเนี่ย
ต้องยืนยันว่าจริงหรือไม่จริง
แต่ว่านี่ไม่ไม่โมฆกรรมไม่ต้องบอกก็ได้เพราะผลมันไม่ผูกพันอยู่แล้ว
และวันนี้เอกสารทั้งหลายทั้งปวงที่เพิ่งได้มาเนี่ยมันไม่โกงมันไม่มันไม่เท็จไม่ปลอม
เฉพาะที่ออสเตรเลียอเมริกาก็ปลอมเขาแจ้งมาแล้ว
คือเอาเอกสารเท็จมาใช้กับองค์การของรัฐเนี่ยมันปลอมอยู่แล้วครับ
นี่คือที่มาที่ผมบอกว่าก็ต้องรอความยุติธรรมจากศาลปกครองสูงสุด
เขาจะวินิจฉัยยังไงถ้าเขาวินิจฉัยว่าให้จ่ายก็ปฏิบัติตามหนังสือมหาดไทย
เงินมันพร้อมจะจ่ายอยู่แล้วแต่อย่างน้อยผมจ่ายตามคำพิพากษาศาลเนี่ย
ผมมี ผมอย่างน้อยผมมีเหตุได้ว่าจ่ายเพราะศาลพิพากษาสั่งให้จ่ายครับ
กรณีเรื่อง ไม่ชำระค่ารถเนี่ยที่จริงผมคิดว่า
ถ้าจะให้ผมเวลามากกว่านี้ผมก็อธิบายได้
ผมมีเอกสารให้เห็นอีกแต่ว่าผมพูดไปเดี๋ยว
เดี๋ยวจะมีการประท้วงเพราะมันมีการให้คนบริษัท
เครือของผู้ชนะนี่แหละครับเอาเงินสองล้านกว่าบาท
ไปซื้อหลักประกันมาให้กับคู่แข่งมาให้กับบริษัทคู่เทียบ
มันมีโยงใยกันหมดในเอกสารผมมีเอกสารเนี่ยครับ
ถ้าจะให้ผมอภิปรายตามนี้ไปเรื่อยๆนี่ผมมีหลักฐานอยู่ทั้งหมดครับ
เสนอสารไปหมดแล้วแล้วร้องขอความเป็นธรรมไปที่สำนักงานอายการ
สูงสุดแล้วด้วย ในขณะนี้ เอาหลักฐานเหล่านี้ไปพิจารณาให้ดูว่า
ผมไม่มีเจตนาที่จะ กระทำความผิด ผมทำไปเพื่อป้องกันผลประโยชน์
ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดป้องกันเงินของแผ่นดิน
ผมจึงไม่มีความผิด ท่านอย่ามากล่าวหาผมลอยๆอย่างนั้น
ท่านไปเอาเรื่องที่ไม่จริงมากล่าวหาผมแต่ว่าขอบคุณที่มีโอกาสให้ผมได้ชี้แจง
ในวันนี้ ประการสองประการนี้จบนะครับ เรื่องท้องถิ่น
เรื่องที่ท่านกล่าวหาผม เรื่องที่ดิน ที่จะนะ
ผมเรียนกับท่านทั้งท่านประธานครับ
กราบเรียนท่านประธานด้วยความเคารพว่าที่ท่านเอาข้อมูลมาพูดเนี่ย
ท่านไปเอาข้อมูลที่ฝ่ายที่เขาไม่เห็นด้วยกับโครงการ
เขาตัดแปะมามาให้ท่านท่านก็ดีใจ
ผมขออนุญาตกราบเรียนเป็นประเด็นเฉพาะกรณีพิพาทกันที่ดินสามแปลง
ที่ไปออกโทรทัศน์กันอยู่นะออกสื่อกันอยู่นะ
คดีนี้ไม่ใช่เพิ่งมีวันนี้ครับ ในคดีดังกล่าวเนี่ย
เขาได้นำเรื่อง ไปร้องที่สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน
มาแล้วครับ ท่านทราบไหมครับเอกสารชิ้นนี้
ถ้าท่านไม่ทราบเดี๋ยวผมจะส่งให้ท่าน เขาไปร้องเรียน
เขาร้องเรียนเรื่องดังกล่าวไปที่ สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน
แล้วบัดนี้ สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินได้แจ้งเรื่องดังกล่าว
มาที่อธิบดีกรมที่ดินแล้วเมื่อวันที่เก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ในสาระสำคัญเพื่อเวลาค่อนข้างกระชับเหลือเกินผมก็ขอเอาเฉพาะสรุปเลยครับ
ในหนังสือคำวินิจฉัยและข้อเสนอแนะของผู้ตรวจการแผ่นดิน ที่มีมาถึง ท่านอธิบดีกรมที่ดินเนี่ย
เขา แจ้งผู้ร้องเรียนคือนายสำรองแก้วมากและคณะที่เป็นข่าวอยู่นี่แหละครับ
ที่ท่านเอามาอ่านชื่อผมอย่าอ่านเลยครับ เขาเข้ามาเขาแจ้ง แจ้งผู้ ร้องเรียน นะครับ
ผู้ถูกร้องเรียนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็คือศูนย์อำนวยการเดินสำรวจออกโฉนดที่ดินจังหวัดสงขลา
นครศรีธรรมราช ผมไปที่ ข้อวินิจฉัยเลยนะครับ
ในนี้เขาอ้างประมวลกฎหมายมาตราประมวลกฎหมายมาตราที่ดิน
ประมวลกฎหมายที่ดินมาตราหกสิบอะไรผมไม่อ่านแล้วล่ะครับ
ขออนุญาตท่านประธานไปที่คำวินิจฉัย ของผู้ตรวจการแผ่นดิน
ข้อพิจารณาเลยครับ ขออนุญาตอ่านนะครับท่านประธานครับ
เพราะว่ามันเป็นสาระสำคัญที่ท่านกล่าวหาผมเมื่อสักครู่
ผู้ตรวจการแผ่นดินได้พิจารณาข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายข้างต้น
แล้วเห็นว่ากรณีร้องเรียนศูนย์อำนวยการเดินสำรวจออกโฉนดที่ดิน
จังหวัดสงขลานครศรีธรรมราชดำเนินการรังวัดเพื่อออกโฉนด
ที่ดินทั้งจำนวนสามแปลงทับซ้อนกับที่ดินบริเวณที่ผู้ร้องเรียนครอบครองทำ
ประโยชน์นั้นตามรายงานชี้แจงข้อเท็จจริงพบว่าบริษัททีพีไอโพลีน
พาวเวอร์จำกัดมหาชนเป็นผู้มีชื่อ ถือสิทธิครอบครองตามหลักฐานหนังสือ
รับรองการทำประโยชน์นสสามกเลขที่สี่สามเจ็ด สี่สามแปดและ
สี่สามเก้า ตำบลบ้านนาปัจจุบันตำบลตลิ่งชัน
อำเภอจนะจังหวัดสงขลา และจากการที่ศูนย์อำนวยการเดินสำรวจ
ออกโฉนดที่ดินจังหวัดสงขลานครศรีธรรมราชได้เดินสำรวจจัดรูป
รูปถ่ายทางอากาศและระวังแผนที่ซึ่งลงหมายรูปแปลงเชื่อมโยงต่อ
เนื่องกับที่ดินแปลงอื่นอื่นผลของการรังวัดปรากฏว่าตำแหน่ง
ที่ดินตามหนังสือรับรองการทำประโยชน์นสสามกทั้งสามแปลง
ตั้งอยู่บริเวณเดียวกับตำแหน่งที่ดินที่ผู้ร้องเรียนครอบครองทำประโยชน์
กรณีจึงเป็นการโต้แย้งสิทธิ์ในที่ดิน ซึ่งเจ้าหน้าที่เดินสำรวจได้ดำ
การระเบียบกรมที่ดินว่าด้วยการเดินสำรวจออกโฉนดที่ดินและสอบ
เขตที่ดินพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ข้อสามสิบเอ็ด
ประกอบข้อที่สามสิบเก้าแล้ว ปัจจุบันศูนย์อำนวยการเดินสำรวจ
ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้สิ้นสุดโครงการและส่งมอบ
ฮันที่ค้างดำเนินการต่อหรือฮันที่มีเหตุขัดข้อง
ให้แก่สำนักงานที่ดินจังหวัดสงขลาสาขาจนะ
ในการดำเนินการ ต่อขณะนี้อยู่ระหว่างการรวบรวม
พยานหลักฐานและเอกสารในการพิจารณาคำสั่งสอบสวนเปรียบเทียบตาม
ตราหกสิบแห่งประมวลกฎหมายที่ดิน และยังไม่มีการออกโฉนดที่ดินตาม
โครงการเดินสำรวจในแปลงที่มีการคัดค้านแต่อย่างใด
ดังนั้นกรณีตามคำร้องเรียนจึงเป็นเรื่องที่ไม่ได้เป็นไปตามมาตรายี่สิบสองวงเล็บ
ตามประกาศผู้ตรวจการแผ่นดินพศสองพัน
ซึ่งกำหนดเรื่องที่ผู้ตรวจการแผ่นดิน
ไม่รับไว้พิจารณาตามมาตราสามสิบเจ็ดวงเล็บ
ดแห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่า

คำวินิจฉัยและข้อเสนอแนะอาศัยเหตุดังกล่าว
จึงเห็นควรสั่งยุติเรื่องร้องเรียนในเรื่องนี้
ตามมาตราสามสิบเจ็ดวรรคสองแห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่า

โดยให้สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน
แจ้งผลการวินิจฉัยให้ผู้ร้องเรียน
จังหวัดสงขลาและกรมที่ดินทราบต่อไป
ลงชื่อพลเอกวิทยวัฒน์รัชตนันประธานผู้ตรวจการแผ่นดิน
ท่านประธานครับนี่คือสิ่งที่จะได้กราบเรียนท่านประธานว่า
เรื่องที่นำมากล่าวหาผมว่าไปใช้อำนาจหน้าที่
แล้วก็มีการ ไปออกข่าวประชาสัมพันธ์ว่า
ได้เอาที่ดินของประชาชนไปให้นายทุนอะไรนั้น
เป็นการกล่าวหาเท็จทั้งสิ้นท่านประธานนะ
มันเป็นการพิพาทกับเรื่องสิทธิครอบครองที่ดิน
ซึ่ง ปกติก็มีการพิพาทกันอยู่ก็ไปว่ากันในศาล
ซึ่ง ผู้ตรวจการแผ่นดิน ก็ได้วินิจฉัยแล้วว่า
ให้ดำเนินไปตามประมวลกฎหมายที่ดิน
ซึ่งบัตรนี้ เจ้าพนักงานที่ดิน
เขาก็ได้ใช้อำนาจตามมาตราหกสิบก็คือวินิจฉัยครับ
ว่า ระหว่างผู้คัดค้านกับผู้ร้องเนี่ย
ใครมีสิทธิดีกว่ากันใครมีสิทธิดีกว่า
แล้ว ถ้าชี้แล้วใครไม่เห็นด้วยก็ต้องไปฟ้องศาลภายในหกสิบวัน
เขาฟ้องเขาวินิจฉัยให้คนที่มีชื่อในนสสามกมีสิทธิ์ดีกว่าคนที่มาร้องปากเปล่า
ไม่มีหลักฐานอะไรเลยว่าที่ดินแปลงนั้นเป็นของเขา
คนที่ไม่เห็นด้วยเขาก็เอาเรื่องไปฟ้องศาลเป็นเรื่องปกติทางแพ่ง
มันไม่เห็นเกี่ยวกับผมตรงไหนเลยครับ
ไปประติดประต่อไปจับแพะชนแกะตัดแปะเอกสารเอามาว่าผม
มากล่าวหาผม ผมกราบเรียนกับท่านประธานได้ว่า
ผมขอเอกสารจากสำนักงานที่ดินมาบอกว่าเรื่องนี้มีการพิพาทกันอยู่
แล้วก็บริษัทเอกชนก็ไปแจ้งความดำเนินคดีกับผู้บุกลุกอยู่
เพราะในเหตุที่แจ้งเพราะเขาปรากฏว่าวันที่เขาไปนำชี้นี่แหละ
มีคนมาบอกว่าที่ดินตรงนี้เป็นที่เขาครอบครองก็เลยไปชี้ว่าถ้าคุณครอบครองคุณก็บุกรุก
ก็ไปว่ากันไม่เกี่ยวอะไรกับผม ที่ดินแปลงนี้จะบอกว่าเป็นออกโฉนดที่
ผมไปเอาเอกสารมาดู เอกสารที่พิพาทกันในแปลงสี่สามเจ็ดเนี่ย
ออกมาตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อย สิบเจ็ดนะครับ
เอกสารแปลงนี้เอกสารที่นำมาสู่การที่บอกว่าพิพาทกันเนี่ย
ออกมาตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด แล้วมีการโอนกรรมสิทธิ์กันมาต่อเนื่อง
มีการเปลี่ยนแปลงทางสารบบสารบันกันมาต่อเนื่องตลอดเลยครับ
ก็เป็นเรื่องปกติที่มีการซื้อขายที่ดินกันในท้องตลาดครับ
ไม่เห็นเกี่ยวอะไรกับผมตรงไหนทั้งสามแปลงนี้ท่านประธานครับ
เพื่อเพื่อเพื่อไม่เสียเวลาท่าน ประธานด้วยความเคารพครับ
ทั้งสามแปลงเนี่ยแปลงนี้ออกมาตั้งแต่สองพันห้าร้อยสิบแปดครับ
แปลงเลขที่ สี่สามแปด นี่ครับและมีทางสารบบเนี่ย
มีการ โอนกันมาสี่ห้าครั้งทั้งนั้นซื้อขายต่อกันมาเป็นทอดทอดทั้งนั้น
แปลงเลขที่ สี่สามเจ็ด สองได้มาเอกสารฉบับนี้ออกเมื่อ สองพันห้าร้อยสิบแปด
เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่บอกว่าไหนบอกว่าผมเนี่ยไปรังแกชาวบ้านครับ
เขาออกโดยสิทธิเขามีสิทธิครอบครองซื้อขายกันตามปกติ
ก็คือนี่คือพยานหลักฐานทั้งหมด นี่คือสิ่งที่ให้เห็นร่องรอยว่า
เขาซื้อขายกันตามปกติไม่ได้ไปแย่งที่ครอบครอง
ไม่ใช่ไปทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนมันไม่จริงอะครับ
ข้อมูลที่คุณเอามาอภิปรายนะ ต่อไปผมขออนุญาตท่านประธาน
ที่จริงเมื่อกี้กล่าวหาผม เชิญนะคุณวิโรจน์เดี๋ยวครับท่านนิพนธ์นะเดี๋ยวคุณวิโรจน์ประท้วงครับเชิญนะครับ ท่านประธานที่เคารพครับผมวิโรจน์ ลักขณาอดิศรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลครับ ผมขอประท้วงท่านรัฐมนตรีครับด้วยข้อบังคับข้อที่หกสิบเก้าครับ
ท่านอภิปรายวกวนครับตอนนี้ประชาชนอยากจะฟังแค่สั้นๆว่า
มีครอบครัวของท่านเครือญาติของท่านซื้อที่ดินหรือไม่
ผมอยากให้ท่านกระชับแล้วก็ตอบคำถามนี้กับประชาชนด้วยครับ
ครับ ผมขอเรียนอย่างนี้นะครับ เวลาอภิปรายท่านเนี่ยผมไม่ติ่งเลยนะครับ
ผมอนุญาตให้เราได้อภิปรายได้เต็มที่
เพราะฉะนั้นประเด็นที่ท่านชี้แจงก็คือข้อที่เรากล่าวหาเขา
แต่บังเอิญไปกล่าวหาเรื่องที่ก่อนมารับตำแหน่งก็ให้โอกาสท่านอธิบาย
เมื่อถึงเวลานั้นขอเชิญท่านนิพนธ์ต่อ
กลับเรียนท่านประธานที่เคารพครับผมขออนุญาตที่จะไปกรณีเมื่อกี้เนี่ย
วกมาว่าผมเนี่ยไปมีความสนิทสนมกับเจ้าหน้าที่ที่ดิน
แล้วไปเอื้อประโยชน์ให้พวกพ้อง ผมเข้าใจครับประเด็นนี้เนี่ย
ท่านไป แต่จะกล่าวหาผมว่าการเดินสำรวจที่อำเภอจะนะเนี่ย
ผมประกาศแล้วส่งเจ้าหน้าที่ไปเดินสำรวจ ให้กับพวกพ้องของตัวเอง
ผมยืนยันกับท่านประธานว่าแปลงที่เจ้าหน้าที่ที่ดินจังหวัด
เขามีญาติพี่น้องที่จะได้รับการเดินสำรวจอะไรหรือไม่
ไม่เกี่ยวกับผมครับ ไม่เกี่ยวกับผมที่ท่านมากล่าวว่า
ผมสนิทแล้วก็ให้คนสนิทผมนี่ไม่จริงอะครับ
เขามาเป็นเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดสงขลาก่อน
ผมมาเป็นรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยครับ คนเป็นนายกอบจจะไปใช้
ไปย้ายที่ดินจังหวัดได้อย่างไร ท่านพูดเสมือนว่าให้คนเห็นว่าผมใช้อำนาจ
หน้าที่ย้ายเจ้าหน้าที่ที่ดินจังหวัดมาเป็นพวกพ้องตัวเอง
แล้วท่านจะกล่าวท่านกล่าวหาผมว่าผมไปเดินสำรวจ
ประกาศเขตเดินสำรวจ ไปออกโฉนดเอื้อ
ที่ดินของเจ้า ที่ดินจังหวัด
เจ้าที่ดินจังหวัดผมยอมรับว่าท่านเป็นคนอำเภอจะนะ
ท่านมาเป็นก่อนผมที่จะมาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรี
ผมก็เป็นคนจะนะผมก็เป็นคนนาทัพ เกิดที่นั่น
กระดูกบรรพบุรุษก็ฝังอยู่ที่นั่นนะครับตำบลนาทับนั่นแหละครับ
รู้เรื่องทั้งหมด ว่ามันเป็นอย่างไรใครเป็นยังไง
ผมเรียนกับท่านประธานว่าไอ้เรื่องที่ญาติของที่ดินจังหวัด
เขาจะไปออกเอกสารสิทธิ์เขาไม่ได้ออกเอกสารสิทธิ์
อาศัยคำประกาศของผมที่ท่านโชว์เมื่อกี้ เขาอาศัยคำประกาศของกระทรวงมหาดไทย
ที่ประกาศ กำหนดจังหวัดที่จะเดินสำรวจทำแผนที่เพื่อออกโฉนด
ปีงบประมาณหกสองเขาจึงประกาศเมื่อ ประกาศเมื่อวันที่เจ็ดกันยาปีหกหนึ่งครับ
เมื่อกระทรวงมหาดไทยประกาศแล้ว จังหวัดสงขลาเขาจะมีเจ้าหน้าที่
มีผู้ว่าการจังหวัดมีที่ดินจังหวัดมีคณะกรรมการจังหวัดไปกำหนดพื้นที่
ว่าจะไปเดินโฉนดบริเวณไหนที่ดินแปลงใด
มันไม่ได้เดินเฉพาะสี่ตำบลที่ท่านพูดเมื่อกี้ท่านโกหก
โกหกกลางสภาว่าผมไปกำหนดสี่ตำบลเฉพาะเขตผังเมือง
ที่เขาจะทำพัฒนาพื้นที่จะนะ คำสั่งของจังหวัดเนี่ย
เขาระบุเลยครับว่าเขาเนี่ยให้ไปเดินสำรวจที่ดินแปลงดังกล่าวเนี่ย
เขาเดินทุกพื้นที่ของจังหวัดสงขลาครับ ท่านไปดูประกาศจังหวัดสงขลา
เรื่องกำหนดท้องที่และวันเดิน วันเริ่มต้นทำการสำรวจรังวัด
แผนที่เพื่อออกโฉนดที่ดิน เขาประกาศไว้ ในข้อที่หนึ่งครับ
เขาบอกว่าท้องที่ที่จะทำการเดินสำรวจคือทุกหมู่บ้านทุกตำบล
อำเภอในจังหวัดสงขลาครับ ท่านจะมาดูเอกสารฉบับนี้ก็ได้
เดี๋ยวผมจะส่งให้ท่าน เขาประกาศลงวันที่ยี่สิบสองตุลาคม
พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นายจักรพันธ์แก้วทอง
นักวิชาการที่ดินชำนาญการพิเศษรักษาราชการแทนเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัด
ปฏิบัติราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานี่เขาประกาศเมื่อยี่สิบสองตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
และผมเอื้อพวกพ้องน่ะ เขาจึงไปเดินสำรวจรังวัด
ในปีงบประมาณหกสอง เขานำรังวัดที่ดินแปลงดังกล่าว
วันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองครับ โฉนดที่ดินตรงนั้น
ในเจ็ดแปลงนั้นเขาไปเดินนำเดินสำรวจรังวัด
เมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกสองผมมาเป็นรัฐมนตรีสิบหกกรกฎาคมหกสองครับ
นี่ครับเอกสาร ทั้งทั้งเจ็ดแปลงผมไปผมไปขออนุญาตที่จะเอามาดูทั้งหมดว่ามันเมื่อไหร่
ทำไมกล่าวหาผมว่าไปกำหนดพื้นที่เอื้อพวกพ้อง
ท่านเอาเอกสารไม่จริง ท่านจงใจใช้เอกสารให้ประชาชนเข้าใจผิดผม
ผมบอกแล้วว่าเอกสารดังกล่าวนี้มาจากประกาศกระทรวงมหาดไทย
เขาประกาศเมื่อปีหกหนึ่งผมเข้ามาเนี่ย
ผมก็เห็นว่านายกท่านรัฐมนตรีมหาดไทยท่านมอบหมายผมให้ดูกรมที่ดิน
ผมมาประกาศลงชื่อปีหกสองเพื่อใช้ในการเดินปีงบประมาณหกสาม
แล้วลงชื่อประกาศปีหกสามเพื่อใช้ในปีนี้คือปีหกสี่
แต่ที่ดินของเจ้าที่ดินจังหวัดที่ท่านบอกว่าเครือญาตินั้น
เขาใช้ตั้งแต่ปีงบประมาณหกสองก่อนผมมาอยู่ที่นี่
เขาประกาศปีหกหนึ่งผมไม่ได้เป็นคนประกาศ
ท่านต้องดูเอกสารให้รอบครอบกว่านี้ครับ
ผมเป็นผู้แทนรัศดรมาแปดสมัยเกือบ ยี่สิบห้าปีเนี่ย
พวกผมไม่ใช้เอกสารทำนองนี้มาอภิปรายในสภาครับ
ท่านบอกว่าไปออกเอกสารเอาไปขายนายทุน
ท่านไปดูเอกสารทั้งเจ็ดแปลงที่เขาออกเป็นสิทธิของเขาโดยชอบ
ไม่ได้ออกลุกล้ำที่สาธารณะถ้าออกลุกล้ำที่สาธารณะ

ผมจะดำเนินคดีอย่างเด็ดขาดกับเจ้าหน้าที่ทุกท่าน
แต่ถ้าเป็นสิทธิ์โดยชอบธรรมที่เขาควรจะได้ก็เขาควรต้องได้ครับ
ผมยืนยันว่านโยบายการเดินสำรวจออกโฉนดที่ดิน
เป็นนโยบายที่ประชาชนพึงพอใจ
เพราะการได้โฉนดที่ดินนั้นคือความมั่นคงในทรัพย์สิน

กรมที่ดินพยายามเร่งรัดนโยบายนี้ผมมาอยู่ผมพยายามเร่งรัด
แต่ทุกคนถ้าไม่ใช่ที่ดินของรัฐ
ไม่ว่าจะเป็น ที่สาธารณะที่ทุ่งเลี้ยงสัตว์หรือว่าป่าไม้ทุกชนิด
ถ้าไม่ใช่สิ่งเหล่านี้แล้ว
ถ้าเดินสำรวจได้อยู่ในเกณฑ์ที่เดินสำรวจออกโฉนดได้
ก็เร่งรัดให้ออกโฉนดครับ
ผมสั่งโดยเฉพาะเมื่อวานวันร้อยยี่สิบปีกรมที่ดิน
ผมยังมอบหมายอีกครับว่าในอนาคตวันข้างหน้าเนี่ย
นสสามกเนี่ยฐานะมันอาจจะ มีความมั่นคงน้อยกว่าโฉนด
ถ้าทำอย่างไรที่จะเดินโฉนดออกเปลี่ยนนสสามกทั้งประเทศ
ให้เป็นโฉนดที่ดินได้อันนี้จะสร้างอานิสงส์ให้กับชาวบ้าน

ผมได้คุยกับท่านอธิบดีแล้วเมื่อวานในโอกาสครบหนึ่งร้อยยี่สิบปีของกรมที่ดินครับ
เพราะฉะนั้นท่านจึงมั่นใจได้ว่าไม่มีการเอื้อไปออกโฉนดและเอาไปขายนายทุน
ผมเอื้อให้พวกพ้อง ไม่มีการเปลี่ยนหนังสือกรรมสิทธิ์ข้างหลังครับ
ใครออกไปเขาก็เก็บไว้เป็นของเขา เขาไม่ขายไม่ใช่บังคับซื้อขาย
ที่ท่านบอกว่ามีการบังคับซื้อใครครับที่บังคับซื้อได้
ท่านจะบังคับซื้อได้กี่คนครับ ถ้าเจ้าของที่ดินไม่เต็มใจ
ท่านบังคับเขาได้เลยครับ ไม่มีทางครับ
ท่านเอาอะไรมาพูดครับพูดในสภาพูดภาษาใต้บ้างกลางบ้าง
ที่นี่ไม่ใช่เวทีตลกนะครับ เพราะฉะนั้นที่บอกว่า
เอาที่ดินไปขายนายทุนไม่จริงครับยังอยู่กับเขา
เขารอมานานกว่าจะได้โฉนดอย่างนี้ ท่านประธานที่เคารพครับ
ผมมีประเด็นที่ต้องกลับเรียนท่านประธานด้วยความเคารพอีกประการครับว่า
ที่จริงแล้วเนี่ย กล่าวหาผมเรื่องจะนะเนี่ย
ผมขออนุญาตที่จะกราบเรียนท่านประธานด้วยความเคารพว่า
เรื่องจะนะเรื่องปากใต้ผมดีใจเป็นอย่างยิ่งเมื่อสักครู่เนี่ย
ที่ได้ยินท่านนายกท่าน รัฐมนตรีท่าน เข้าใจว่า
เราจะแก้ปัญหาภาคใต้กันอย่างไร ท่านเพิ่งมาขออภัย
อาจจะสมัยนี้เป็นสมัยแรก ที่ท่านเข้ามาเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ถ้าท่านมีโอกาสได้เข้ามาพร้อมผมปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า
ผมมาเป็นผู้แทนใหม่ใหม่เนี่ย ทุกครั้งที่มีการเลือกตั้งแล้วสภา
แห่งนี้เข้ามาเนี่ย สภาแห่งนี้ญัตติแรกแรกเลย
ที่สสทุกพรรคจะเสนอเหมือนกันหมดเลยคือญัตติ เข้าชื่อกันเสนอญัตติ
การให้ตั้งกรรมการขึ้นมาศึกษาปัญหาความไม่สงบเรียบร้อย
ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ เป็นปัญหาที่กระทบกระเทือนความรู้สึกของคนภาคใต้
คนทั้งประเทศครับ ว่าเราจะแก้ปัญหาภาคใต้กันอย่างไร
เมื่อก่อนหน้านั้นไม่ต้องเอาละ จากปีสี่เจ็ด มาถึงวันนี้
ถ้าท่านจำความได้เอาตั้งแต่ปล้นปืนที่ปีอะไรเงี้ยครับ ประเทศไทย
เรามีคนตายในเรื่องสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ไปประมาณสัก หกพัน กว่ารายแล้วครับ
เอาจากปีสี่เจ็ดมานี้ผมไม่ย้อนหลังไปไกล
เราใช้เงินแผ่นดินใช้งบประมาณในการทุ่มเทลงไปแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้
ไม่รวมเบี้ยเลี้ยงเงินเดือนอื่นปีละสองหมื่นกว่าล้านทุกปีครับ
มาถึงนี้ประมาณสักสิบเจ็ดสิบแปดปีมาเนี่ย
เราใช้เงินประมาณสี่แสนกว่าล้านแล้วครับ
เราใช้เงินไปสี่แสนกว่าล้านแล้ว
ปัญหาภาคใต้จึงเป็นปัญหาที่ เราทุกคนอยากเห็นการแก้ไข
สรุปปัญหาภาคใต้ บอกว่าภาคใต้มีปัญหาเรื่องความมั่นคง
ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ปัญหาภาคใต้มีปัญหาเรื่องความยุติธรรม
ที่สมัยหนึ่งมีการอุ้มฆ่าสมัยหนึ่งมีเรียกว่ากำปั้นเหล็กในถุงมือกำมะหยี่
แล้วแต่จะเรียกอะไร เรามีปัญหาเรื่องการจัดการศึกษา
ความเป็นธรรมการจัดการศึกษาและความยากจน
บัตรนี้ปัญหาเรื่องความไม่สงบเนี่ยดีขึ้นเยอะมากครับ
ผิดกับเมื่อก่อนครับเมื่อก่อนใครไม่กล้าไปไหนแล้วครับหัวค่ำเนี่ย
บัดนี้นี่ เดินทางไปไหนมาไหนได้สะดวก
เรื่องจัดการศึกษาทำกันจนกระทั่งนราธิวาสก็มีมหาลัยแล้วครับ
ทุกจังหวัดสงขลามีสงขลาไม่ต้องพูดครับ
สถาบันสอนปริญญาตรีมีสิบสามสถาบันครับที่สงขลา
ปัตตานีมีมอปัตตานี ยาลามีราชภัฏยาลา
นราธิวาสมีมนราธิวาสราชนครินทร์ เราแก้ปัญหาเรื่องการศึกษา
เราผลิตคนได้ปีหนึ่งประมาณสักสามหมื่นกว่าคน
ปวสปริญญา การจัดการเข้าถึงการศึกษาเรามีแล้วครับ
ในพื้นที่สามจังหวัด ปัญหาเรื่องความยุติธรรมแก้ได้
เหลืออย่างเดียวการแก้ปัญหาความยากจน ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ครับ
สภาแห่งนี้ครับเป็นคนได้ออกกฎหมายไปฉบับหนึ่ง
เพื่อให้เป็นเครื่องมือในการแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้
นั่นก็คือพระราชบัญญัติสอบตครับ
ในมาตราในกฎหมายสบตฉบับนั้นวางโครงสร้างใหม่เลยครับท่านประธานครับ
เราเห็นว่าวันนี้ การจะแก้ปัญหาภาคใต้ต้องให้นายกรัฐมนตรีเป็นคนมีอำนาจสูงสุด
ทั้งในเรื่องความมั่นคงซึ่งท่านนายกก็ดูแลกอรมนอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นในความมั่นคงท่านนายกดูแลปัญหาเรื่องการพัฒนาพื้นที่ที่ตั้งกลไกสอบตมาให้สอบตดูแลเรื่องการพัฒนาพื้นที่
เราเปลี่ยนโครงสร้างเดิมที่เมื่อก่อนผอสปตนี่เป็นรองปลัดกระทรวงมหาดไทย
เราให้เปลี่ยนใหม่ครับในโครงสร้างฉบับนี้ให้เป็นเลขาธิการสอบตระดับสิบเอ็ด
พูดกันอย่างนี้ รองปลัดเนี่ยเป็นสี่สิบนี่พูดแบบเก่า
ให้เลขาธิการเป็น สี่สิบเอ็ด แล้วก็ให้เลขาธิการขึ้นตรงต่อนายกรัฐมนตรีครับ
ความมุ่งมาตรปรารถนาที่จะใช้ กลไก กฎหมายสบตเป็นเครื่องมือในการแก้ปัญหา
จังหวัดชายแดนภาคใต้ บัดนี้ สอบตเขาใช้อำนาจนี้
ครับ อำนาจตามมาตราสิบที่ทุกคนเห็นว่าเอสอบต.
มายุ่งอะไรกับจังหวัดชายแดนภาคใต้ สอบตท่านก็ทราบ
อยู่แล้วเมื่อสักครู่ที่จริงท่านพอทราบแต่ท่านจงใจ
ที่จะไม่พูดความจริงให้หมดส สอบตท่านประธาน
ครับ เขา มีอำนาจตามมาตราสิบท่านประธานผมขออนุญาต
ที่จะอ่านมาตราสิบ ให้ท่านประธานได้ ทราบสั้นๆนะครับ
ว่า มาตราสิบเนี่ยได้บรรยัติไว้ทุกคนสงสัยว่า
สอบตมาเกี่ยวข้องอะไรด้วย สอบตมาเกี่ยวข้องตาม
มาตราสิบนะครับ มาตราสิบเนี่ยได้บัญญัติไว้ในพระ
ราชบัญญัติสบตหรือว่าพรบสบตปีสองพันห้าร้อย
ห้าสิบสาม ครับ มาตราสิบ ในกรณีจำเป็นเพื่อประโยชน์
ในการแก้ปัญหาในจังหวัดชายแดนภาคใต้ สอบตโดยความ
เห็นชอบของกพต อาจกำหนดให้เขตพื้นที่ใดใน
จังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นเขตพัฒนาพิเศษเฉพาะกิจ และ
กำหนดกรอบแนวทางในการบริหารและการพัฒนาในเขตพื้น
ที่นั้นได้ครับ กรอบแนวทางและการบริหารในการพัฒนา
ตามวรรคหนึ่งอย่างน้อยต้องมีสาระสำคัญครอบคลุมในด้าน
การเมืองเศรษฐกิจสังคมศาสนาวัฒนธรรม สาธารณสุข ทรัพยากร
เทคโนโลยีการต่างประเทศการปฏิบัติเชิงจิตวิทยาการบริหาร
จัดการและด้านอื่นๆที่มีส่วนเกี่ยวข้องในปัญหาจังหวัด
ชายแดนภาคใต้ทั้งนี้ต้องไม่ขัดหรือแย้งต่อนโยบาย
ตามมาตราสี่และยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาพื้นที่กพต.
ที่ กพ ตให้ความเห็นแล้ว เมื่อก พตให้ ความเห็นท่านประธานที่เคารพครับท่านประธาน ที่เคารพครับขออนุญาต
ชอบกรอบแนวทางในการบริหารการพัฒนาจังหวัด พื้นที่
ตามวักหนึ่งแล้ว ครับท่านนิพนธ์ครับเดี๋ยวมีผู้ประท้วง

ท่านประธานที่เคารพครับผมธีรชัยพันธุมาศ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล
ขออนุญาตประท้วงท่านรัฐมนตรีนะครับที่กำลังชี้แจงนะครับ
ท่านค่อนข้างจะอภิปรายแบบวนเวียนซ้ำซากฟุ่มเฟือยนะครับ
แล้วก็ไม่ได้เกี่ยวประเด็นกับที่ท่านประเสริฐพงศ์อภิปรายเลย
จุดประสงค์ที่ท่านประเสริฐพงศ์ที่ชี้จริงๆแล้วก็คือว่า
ท่านครอบครัวของท่านว่าลูกหรือคนใกล้ชิดเนี่ย
ได้ไปซื้อที่ดินในราคาถูกแล้วก่อนไปออก ไปออกกฎนะครับ
ที่เปลี่ยนสีมาเป็นแล้วไปขายต่อในราคาสูงนะครับ
หลายเท่าตัว ตรงนี้ต่างหากที่อยากจะตอบ
แต่ว่าท่านไปพูดเรื่องสอบตอะไรมากมายเลยนะครับ
ผมขอให้ท่านวิจัยด้วยครับเปลืองเวลาเปล่าๆนะครับ ครับ

เชิญครับท่าน ท่านวิรัตเชิญนะครับ

ท่านวิรัตนะครับผมขอวินิจฉัยก่อนนะครับ
สำหรับประเด็นที่ท่านได้ประท้วงว่า

เนื่องจากว่าเราได้อภิปรายไม่วางใจท่านนะ

แล้วก็เมื่อตอนที่เราอภิปรายไม่ไว้วางใจนั้น
ท่านประเสริฐพงศ์ก็ได้พูดหลายประเด็น
นั้นอนุญาตให้ท่านได้ชี้แจงแต่ละประเด็นนะ
อย่าอย่าไปกลัวความจริงครับพวกเราอยู่กับความจริงกัน ถ้าท่านตอบได้ก็ต
ประเด็นอะไรที่ตอบไม่ได้ท่านก็เสียหายเองครับแต่ว่าต้องเปิดโอกาสอย่างเท่าเทียมครับ เชิญท่านวิรัตฮะ ท่านประธานที่เคารพครับผมนายวิรัต รัตนเศรษฐ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร บัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐนครราชสีมา ผมขออนุญาตเรียนท่านประธานว่า
ในขณะนี้เวลา ของ ฝ่ายค้าน รวมทั้งสิ้น
ยังคงเหลืออยู่สิบเก้าชั่วโมง
ถ้าเป็นการอภิปรายในลักษณะอย่างนี้ถ้าโต้ตอบอย่างนี้
ผมขอเรียนอย่างนี้ได้ไหมครับว่า
ผมอยากให้ท่านน้ำตีเนี่ยได้มีโอกาสได้ชี้แจงเต็มที่เลย
ขอหลังห้าทุ่มได้ไหมครับ
เพื่อที่ผมจะได้ให้ฝ่ายค้านได้ได้ใช้เวลา
แล้วขอหลังเวลาจากช่วงนั้นไป
แล้วก็จะอัดเทปให้ท่านเอาไปเผยแพร่ทุกแห่งให้ท่านเลย
แล้วก็ให้สถานีวิทยุโทรทัศน์ออกตอนหลังจากตอนช่วงนั้น
ถ้าเผื่อตอนนี้ท่านยังยังเพิ่งจบแค่สองแผ่นเองฮะ
ผมยังกลัวว่านี่หนึ่งชั่วโมงผ่านไปแล้วครับท่านประธานครับ

ตามจริงผม ได้เคยพูดไว้ก่อนแล้วนะครับว่าเราไปตั้งเป้าหมาย สี่สิบสองชั่วโมงในสี่วันเนี้ยมันไม่แน่
และด้วยใจกว้างของฝ่ายค้าน ท่านไม่กำหนดเวลาด้วย มันก็เป็นสิทธิ์ ประเด็นมันอยู่ที่ว่าถ้าเราตั้งประเด็นกล่าวหาเนี่ย
ถ้าเราไปไกลหลายประเด็นเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์ตอบทุกประเด็น
อันนี้ต้องต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
เพราะฉะนั้นเวลามีการอภิปรายผมจะไม่ติ่งนะฮะ
ผมจะไม่ไม่ห้ามท่านเลยท่านจะเอาประเด็นอะไรมากล่าวหา
ถ้าอยู่ในวาระ ก็ทำได้
แต่ว่าเมื่อถึงเวลาผู้ที่ถูกกล่าวหาเขาก็มีสิทธิ์ที่จะชี้แจงครับ

ครับขอบคุณท่านประธานครับ

พลอาจจะย่อความหน่อยก็ดี
ผมเข้าใจดีว่าหลายประเด็นอาจจะต้องอธิบาย
แต่ว่าผมคิดว่าบางเรื่องอาจจะย่อลงมาได้บ้าง

ครับผมขอบพระคุณครับท่านประธานครับ
ผมขออนุญาต ที่จริงเรื่องกฎหมายสอบตเนี่ย
รัฐบาลตั้งใจจะให้แก้ปัญหา
ใช้เป็นเครื่องมือแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้
มีมาตราสิบแปดกำหนดให้อำนาจหน้าที่สบตเนี่ย

แล้วก็ท้ายเหตุผลของกฎหมายฉบับนี้

ผมก็ไม่ต้องอ่านแล้วครับเพื่อให้ผ่านไปด้วย
ให้ความร่วมมือกับท่านประธานและท่านประธานวิบครับ

ก็ผมคิดว่า ประเด็นอย่างนี้ครับ
ผมจะเข้าประเด็นว่าทำไมทำไมถึง
คณะรัฐมนตรีได้กำหนดที่จะนะ
ผมเรียนกับท่านว่ามันมีอยู่สอง สองมติคณะรัฐมนตรี
ที่ผมจะกราบเรียนท่านประธานเอาที่จำเป็น
คือมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่สี่เดือนสิบปีห้าเก้าครับ
มติคณะรัฐมนตรีวันนั้นหนึ่งเห็นชอบในหลักการโครงการเมืองต้นแบบ
สามเหลี่ยมมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนนะครับ
และแนวทางการดำเนินงานตามที่
คณะกรรมการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติเสนอ

วัตถุประสงค์ของโครงการเมืองต้นแบบ
เพื่อพัฒนาพื้นที่ในจังหวัดชายแดนภาคใต้
ให้เป็นพื้นที่ฐานเศรษฐกิจเฉพาะ
ด้วยการกระตุ้นให้เกิดการลงทุนจากภาคเอกชน
เพื่อให้เกิดการจ้างงานสร้างรายได้
และยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่

โดยนำร่องในพื้นที่อำเภอหนองจิกปัตตานี
จังหวัดปัตตานีอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาส
และอำเภอเบตงจังหวัดยะลาให้เป็นเมืองต้นแบบ

ได้มีมติคณะรัฐมนตรีอีกครับ
ผมไปเร็วแล้วครับ
มติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่เจ็ดเดือนพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสอง มติ คมนา

ผมยังไม่ได้เป็นคณะรัฐมนตรีนะครับท่านประธาน
ผมจะใช้อำนาจหน้าที่ได้อย่างไร

ผมยังไม่ได้มาเป็นรัฐมนตรี
มติคณะรัฐมนตรีผมเอาข้อเดียวครับ
ข้อหนึ่ง เห็นชอบในหลักการการขยายโครงการเมืองต้นแบบสามเหลี่ยมมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน
เมืองต้นแบบอุตสาหกรรมก้าวหน้าแห่งอนาคต
โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อยกระดับการพัฒนาสี่อำเภอของจังหวัดสงขลาคืออำเภอจะนะนาทวีเทพาสะบ้าย้อย และให้อำเภอจะนะจังหวัดสงขลายกระดับการพัฒนาเชิงพื้นที่ ทั้งระบบ และครบวงจร
เพื่อให้มีความเข้มแข็งและเป็นกลไกสำคัญ ขับเคลื่อนการพัฒนาเศรษฐกิจของอนุภูมิภาคภาคใต้ตอนล่าง
ที่สามารถเชื่อมโยงไปยังพื้นที่ที่จังหวัดชายแดนภาคใต้และภูมิภาคอื่นๆของประเทศไทย และประเทศเพื่อนบ้าน
เช่นมาเลเซียสิงคโปร์รวมทั้งเชื่อมโยงการพัฒนาเศรษฐกิจไปยังประเทศอื่นๆโดยมุ่งเน้นการลงทุนของภาคเอกชนเป็นสำคัญ
และเห็นชอบจัดตั้งคณะกรรมการบริหารเขตพัฒนาพื้นที่เมืองเฉพาะกิจต้นแบบสามเหลี่ยมมั่นคงมั่ง
ยั่งยืนอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาเป็นชื่อเมืองเมืองอุตสาหกรรมก้าวหน้าแห่งอนาคต
ผมจะมาเป็นรัฐมนตรีครับ เขาบอกว่าให้เอกชนเขาส่งเสริมให้เอกชนมาลงทุน
แล้วเอกชนเขาไปลงทุนที่นั่นเนี่ยเขาต้องรับความเสี่ยงนะท่านประธาน
ใครจะไปลงทุนที่นั่นผมไม่ว่าแต่ว่าผมเห็นถามผมว่าเห็นด้วยหรือไม่
โครงการนี้ที่จริงโครงการนี้คนไม่เห็นด้วยก็เยอะ
คนไม่เห็นด้วยไม่เยอะยังไงคือคือคนไม่เห็นด้วยก็คือ
ที่จริงผมรู้จักอะครับเป็นเพื่อนกันมาเรียนหนังสือด้วยกันมา
แต่ไม่ขอเอ่ยนามที่นี่ผมเคารพความเห็นต่าง
เพราะว่าผมเชื่อว่าคนเหล่านี้ ไม่ได้คัดค้านโครงการนี้
เป็นโครงการแรกครับท่านประธานครับ ถ้าด้วยความเคารพท่านประธาน
ผมขออนุญาตครับ เพื่อให้ระลึกถึงได้ว่า
เมื่อปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ท่านประธานนะครับ
ในขณะที่เป็นนายกรัฐมนตรี ผมไปหารูปภาพนี้มาท่านประธานครับ
วันนั้นท่านได้ต้อนรับท่านนายกมาเลเซียคือท่านมหาเด
มาที่สงขลาครับ ท่าน พนักท่านชวนหลีกภัยนายกรัฐมนตรี
ขณะนั้นกับดรมหาเดมาร่วมเป็นสักขีพยาน
ในการที่ปตทแห่งประเทศไทยเซ็นหนังสือร่วมกับ
มาสร้างโรงแยกแก๊สที่อำเภอจะนะจังหวัดสงขลาครับ
วันนั้นถ้าท่านประธานด้วยความเคารพจำเหตุการณ์ได้
มีคนกลุ่มหนึ่งไม่เห็นด้วยโครงการอย่างนี้ครับ
ซึ่งผมก็เคารพความไม่เห็นด้วยของกลุ่มที่เห็นต่าง
ท่านยุพลเอารูปลงเถอะครับเอารูปลง ครับ

ในวันนั้นท่านประธานครับพอรู้ว่าท่านประธานได้ มีการเซ็น
เอกสารร่วมกับมาเลเซียในการที่จะเอาแก๊ส จากพื้นที่
มาขึ้นที่โรงแยกแก๊สมาสร้างโรงแยกแก๊สที่อำเภอจะนะ
เริ่มแรกฝ่ายที่เขาไม่เห็นด้วยกับโครงการเขาก็อ้างนะครับเมื่อ
เมื่อสองสามวันผมก็เห็นอ้างอยู่เมื่อสักครู่ท่านก็พูดอีก
ท่านพูดว่าถ้า ท่านเอาคำพูดของคนที่คัดค้านวันนั้นมาพูดครับ
ว่าจะนะเนี่ยประชาชนส่วนใหญ่เขาเลี้ยงนกเขาชวาครับ
กลุ่มกลุ่มที่ไม่เห็นด้วยก็บอกว่าถ้าให้ขึ้นโครงการนี้
นกเขาชวาจะไม่ขัน คนจะนะก็กลัวกันทั้งอำเภอครับ
เพราะว่าอาชีพเลี้ยงนกเขาเนี่ยเป็นอาชีพที่สร้างรายได้
มหาศาลให้กับพี่น้องที่จะนะ นั่นประการที่หนึ่งเรื่องนกเขาชวาไม่ขัน
พวกที่มีอาชีพเกี่ยวข้องกับนกเขาชวาก็ออกมาเห็นพ้อง
เมื่อปีสี่หนึ่งสี่สองนะครับเนี่ยยี่สิบกว่าปีแล้ว
ต่อมาเพื่อเอาใจพี่น้องชาวประมงพื้นบ้านบอกว่าเมื่อวางท่อแก๊สจาก เจ ดี เอ
พื้นที่พัฒนาร่วมในกลางทะเล เอาแก๊ส ขนาดท่อเม็ดกว่าเม็ดห้าสิบ
วางมาในทะเลมาน้ำมันจะร้อนปลาตายหมดชาวประมงก็ตกใจอีก
กลัวปลาจะตายไม่มีอาชีพก็ออกมาคัดค้าน นี่คือเหตุผลที่อ้างจากวันนั้นมาถึงวันนี้บอกว่าปลาตายน้ำร้อน
แต่ว่าเวลาผ่านไปยี่สิบกว่าปี ข้อกล่าวหานี้ไม่จริงหมดครับ
นกเขาชวายังขันดีครับ ยังขายได้มาเลเซียสิงคโปร์บรูไน
ยังมาซื้อครับ ที่จะนะเป็นศูนย์กลางนกเขาพันดีอยู่ที่จะนะครับ
ในทะเลมันย้อนแย้งกันเองครับที่ท่านบอกเมื่อกี้ว่าปลา จะทำให้เสียระบบนิเวศ
คำพูดนี้ยี่สิบปีกว่าก็อ้างมาแล้วบัดนี้ผู้คัดค้านบางคนบอกว่าทะเลอุดมสมบูรณ์
ถ้าเอาโครงการจะนะไปนี่แหละจะทำให้ทะเลไม่อุดมสมบูรณ์
มันย้อนแย้งกันเองครับ ยี่สิบกว่าปีทำไมน้ำมันไม่ร้อน
ทำไมปลามันไม่ตาย เพราะฉะนั้นคนในพื้นที่นั้นเขาจึงเห็นปรากฏการณ์นี้แหละครับ
การที่เขาจะมาร่วมคัดค้านเขาจะมาร่วมไม่เห็นด้วยมันน้อยลงน้อยลงเป็นลำดับแล้วครับ
แต่พวกผมก็ต้องเคารพครับเคารพความเห็นต่าง
ความเห็นต่างในวันนั้นท่านกลัวจะมีโรงงานปิโตรเคมี
รัฐบาลในขณะนั้นรับปากครับว่าจะไม่ให้โรงงานปิโตรเคมีเกิดขึ้น บัดนี้ไม่มีโรงงานปิโตรเคมีเกิด
โครงการที่ผมดูพยายามดูทั้งหมดเนี่ยว่าเอกชนเขาจะมาลงทุนไหมไม่มีปิโตรเคมีครับ
ผมพยายามถามสอบตว่ามีไหมที่เอกชนจะมาขอลงทุนเรื่องปิโตรเคมีไม่มีครับ
มีแต่จะทำท่าเรือน้ำลึก ทำไมต้องทำท่าเรือน้ำลึกครับท่านประธานครับ
ผมขออนุญาตท่านประธาน เรียนชี้แจงด้วยเหตุผลนะครับ
เพราะเมื่อกี้กล่าวหาผม ผมก็ต้องชี้แจงขอความเป็นธรรม
ว่าที่กล่าวหาผมเมื่อสักครู่มันไม่จริง ทำไมต้องพัฒนาจะนะ
ทำไมต้องสร้างให้เกิดการจ้างงานที่นั่นเพราะว่าท่านประธานครับ
ดูโครงสร้างเศรษฐกิจชายแดนห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้
ท่านประธานจะเห็นเลยครับห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้
เป็นภาคที่การเจริญเติบโตต่ำที่สุดครับ ในขณะที่ภาคใต้ทั้งภาค
อัตราเจริญเติบโตช่วงปีห้าห้าถึงห้าเก้า สามจุดสอง
แต่ว่าห้าจังหวัดชายแดน หนึ่งจุดห้า บางปีเช่นปีห้าเจ็ดติดลบครับ
ในขณะที่ประเทศทั้งประเทศอัตราความเจริญเติบโตเนี่ย
สามจุดสี่ ครับ แต่ว่าห้าจังหวัดชายแดน หนึ่งจุดห้า
นี่ประการที่หนึ่ง ท่านดูนะครับการหดตัวเศรษฐกิจ
ในช่วงปีสองปีมาเนี่ยครับหดตัวรุนแรงครับ
ลบหกสิบลบสามสิบสี่ ลบ ยะลานี่ลบมากเลยครับ
ปัตตานีก็ลบเยอะเลยครับเศรษฐกิจผมไม่ไม่ลงรายละเอียดแล้วครับ
ปัญหาไม่เมื่อไม่มีงานทำเนี่ยคนที่ผมกราบเรียนแล้วว่าเราเริ่มพัฒนา
เรื่องความรู้ฝีมือแรงงาน แต่ว่าคนในพื้นที่มันไม่มีงานทำ
ก็ต้องไปทำงานที่อื่น ไปทำงานระยองไปทำงานชนบุรี
ไปทำงานกรุงเทพห่างไกลบ้านหรือไม่ก็ไปมาเลเซีย
ประเทศเพื่อนบ้านตอนนี้เรามีแรงงานที่
แรงงานไทยถูกกฎหมายอยู่ในประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ย
สามหมื่นแปดพัน คน แต่ไม่ถูกกฎหมายนี่เป็นแสนครับ
ที่ต้องไปแอบแอบ ซ่อนๆอยู่
ท่านประธานครับปัญหาสำคัญคือปัญหาเรื่องการขาดท่าเรือ
เดี๋ยวครับเชิญนะครับเชิญ ท่านประธานที่เคารพผมจุลพันธ์
อมรวิวัฒน์เพื่อไทยเชียงใหม่ ประท้วงตามข้อ หกสิบเจ็ด ครับ
ท่านท่านรัฐมนตรีออกจากไกลไปไกลสักนิดนึงเพราะว่า ในการอภิปราย
ไม่น่าจะเกี่ยวในเรื่องของโครงการนะครับว่าทำไม หรืออย่างไรที่จะ
ทำโครงการจนะหรือไม่นะครับแต่เป็นเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชัน
เป็นการเอื้อประโยชน์ให้ผู้ฟ้องนะครับอยากให้เข้าประเด็นมากกว่าครับ
ขอบคุณครับ ครับ รับฟัง คำแนะนำนะครับ
เชิญท่านตรีต่อครับก็อาจจะย่อความอย่างที่ผมแนะนำไว้นะครับ
ครับ ครับผมพยายามจะย่อให้กระชับเอ่อจะย่อความครับ
มากกว่าที่การเตรียมไว้แล้วท่านประธานครับเพราะว่า ผมทราบว่าท่าน
ท่านต้องการทราบว่า ทำไมต้องไปทำอย่างนี้
และผมรู้ว่าขณะนี้เนี่ยสิ่งที่ท่านนำเอามาพูดเนี่ย
มาจากฝ่ายไหนข้อมูลใครให้ท่านผมรู้
ใครใครจงใจหลอกท่านหรือไม่หลอกท่านเดี๋ยวผมค่อยอธิบายให้ท่าน
โดยส่วนตัวฟัง แต่ว่าโดยหลักเมื่อท่านอภิปรายผมในสภา
ผมขอชี้แจงว่าปัญหาที่สำคัญของภาคใต้ก็คือปัญหาเรื่องท่าเรือครับ
ซึ่งเป็นปัญหามายาวนานมากนะครับผมสรุปเลยครับ
ว่า ท่าเรือน้ำลึกที่สงขลาโดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอจะนะเนี่ย
มีความจำเป็นและเหมาะสมที่สุดเพื่อแก้ปัญหาอะไรครับ
ภาคใต้ผมเร็วๆเลยครับท่านประธานครับ ภาคใต้เราทั้งหมดผลิตสินค้าเนี่ยนะครับ
ท่าเรือสงขลามีอยู่ที่เดียวตอนนี้ที่รับได้คือส่งออก
สร้างไว้สมัยพลเอกเปรม ตินสุรานนท์เนี่ย
มันความจุได้ปีละห้าหมื่นตู้ตอนนี้ได้แปดหมื่นกว่าตู้แล้ว
เต็มล้นแล้วครับ และต้องใช้ท่าเรือสุราษฎร์ประมาณหมื่นสามพันตู้
รวมแล้วเนี่ย เก้าหมื่นสี่พันสามร้อยหกสิบสี่ ตู้ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์
จากสินค้าที่ผลิตได้ทั้งหมดในภาคใต้ ที่เหลือทั้งหมดเนี่ยครับ
อีก เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ รวมแล้ว สองแสนสี่หมื่นสี่พันห้าร้อย
ห้าสิบสาม ตู้เนี่ย เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ของสินค้าที่เหลือเนี่ย
ไปออกที่ท่าเรือปีนังครับ ที่ประเทศมาเลเซีย
เพราะฉะนั้นความมั่นคงนี้เรามาเจอโควิดมาเลเซียปิดประเทศสินค้ามันไปไม่ได้เลยครับ
มันอันตรายภาคใต้ต้องการที่จะประตูระบายสินค้าออก
เรามาดูโครงการเหล่านี้แล้วจึงบอกว่าที่จะนะเนี่ย
การศึกษาของกรมเจ้าท่าบอกว่ามีความเหมาะสมมากที่สุด
เราไปดูว่า รายงานของ เอส อี เอ ของสนขนี่
คือการศึกษาผลกระทบเชิงยุทธศาสตร์เนี่ยได้ศึกษาไว้เรียบร้อย
ตามผมข้ามไปเลยนะครับที่เพื่อให้ท่านบอกว่าไม่มีการศึกษาเนี่ย
ผมจะได้บอกว่ามีการศึกษาเราไปดูว่าทำไมภาคตะวันออก
เขาจึงประสบความสำเร็จที่ภาคตะวันออกประสบความสำเร็จ
เพราะเขามีท่าเรือไม่ว่ามีท่าเรือแหลมชะบัง
ซึ่งนิคมอุตสาหกรรมนิคมอมตะเนี่ยห่างห้าสิบสามกิโล
นิคมอีสเทิร์นซีบอร์ดห่างจากท่าเรือแหลมฉบังสามสิบห้ากิโล
นิคมแหลมชะบังห่างจากท่าเรือแหลมฉบัง หนึ่งจุดแปด กิโล
นิคมผาแดงห่างจากท่าเรือมาบตาพุธ สามจุดสาม กิโล
นิคมมาตาพุธห่างจากท่าเรือมาตาพุธ สองจุดเก้า กิโล
นี่คือทำไมที่บอกต้องมีท่าเรือที่จะนะ ที่บอกว่ามีนิคมเยอะแยะไปหมดนะ
ไม่สำเร็จเพราะไม่มีท่าเรือแห่งนี้แหละครับ
เพราะเขาไม่อยากขนส่งสินค้าจากสงขลาไปออกที่ท่าเรือปีนัง
อีกสองร้อยกว่ากิโล หรือ ผมก็ถือโอกาสนี้ท่านประธานครับ
ด้วยเหตุผลดังกล่าวนี่แหละครับผมจึงเรียนว่าในพื้นที่เอ่อ
อบตในพื้นที่จะนะทีนี้โครงการนี้เนี่ย
เมื่อเอกชนเขาไปลงทุนไม่ใช่เป็นโครงการของรัฐครับ
เอกชนก็ไปลงทุนเขาจะให้ใครถือครองที่ดิน
เขาจะซื้อที่ดินจากใครผมด้วยความเคารพครับ
เขาก็มีความ ประสงค์ที่จะซื้อขายกัน
ก็ไปตกลงกันเอาเองครับ ราคาที่ดินที่เมื่อท่านบอกเมื่อสักครู่เนี่ยครับ
ราคามันแสนกว่าบาทไปซื้อกันสองสามแสนที่จริงท่านท่านรู้ไม่ทั้งหมดหรอกครับ
แปลงไล่เป็นล้านผมทราบว่าก็มีอยู่แล้วในขณะนี้
ห้าแสนหกแสนก็มีอยู่แล้วในขณะนี้ผมไม่ลงรายละเอียด
เพราะว่าเวลามันค่อนข้างจำกัดผมยืนยันว่าผมไม่ได้ใช้อำนาจหน้าที่
ส่วน ใครจะรู้จักกับเอกชนก็เป็นเรื่องที่เขาไปว่ากันเอาเอง
ผมไม่ได้ใช้อำนาจหน้าที่ ส่วนเขาจะมีค่านายหน้ากันอย่างไร
ค่านายหน้าก็ประมวลกฎหมายแพ่งเขายังรับรองเลยครับ
ค่าจ้างทำของค่านายหน้าก็ไปว่ากันเอาเองเป็นเรื่องเอกชน
มีความพึงพอใจเมื่อสักครู่ท่านบอกว่าเอกชนเขามีกำไร
เขาก็รับความเสี่ยงเอาเองครับ ผมไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยว กับเรื่องการซื้อขาย
แต่ถามว่าผมสนับสนุนหรือไม่ผมสนับสนุนส่วนใครจะไปซื้อขายอย่างไร
ผมคิดว่าเป็นเรื่องของคนคนนั้นที่จะไปเจรจาไปพูดคุยกัน
เพราะมันไม่ใช่ซื้อขายที่ดิน เอกชนมาขายรัฐ
เป็นซื้อที่ดินที่เขาต้องรวบรวมเป็นที่ดินแปลงใหญ่
ซึ่งที่ดินเป็นปัจจัยสำคัญในการที่จะ เป็นพื้นฐานในการที่จะเป็นพื้นที่พัฒนา
เพราะฉะนั้นผมเรียนท่านประธานครับว่าที่จริงถ้าท่านจะเห็นเรื่องการถือครองที่ดิน
ที่บอกว่านายทุนมารับไปหมดแล้วเนี่ย ท่านจะเห็นได้เลยครับว่าที่ดินในอำเภอจะนะเนี่ย
มีอยู่ประมาณสักสองแสนกว่าสองแสนกว่าแปลงสองแสนกว่าไร่ นะครับ
เป็นที่ดินที่นิติบุคคลภาคเอกชนถือครองอยู่เพียงประมาณสักสิบสี่ สิบ สิบสี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะครับ
หมื่นกว่าไร่ จากที่ดินสองแสนกว่าไร่ส่วนวงกลมที่เหลือน่ะนะครับ
คือที่ดินของรัฐกับของเอกชน ของประชาชนในพื้นที่ถือครองอยู่ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์
แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ท่านประธานครับ เพราะฉะนั้นที่บอกว่านายทุนกว้านซื้อหมดแล้วไม่จริงครับ
เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะเรียนกับท่านประธานว่า เข้าไปเกี่ยวข้องหรือไม่อยาก
ผมไม่ค่อยได้เข้าไปเกี่ยวข้อง ส่วนคนรู้จักกับผมที่นั่นเขาจะซื้อขายกันอย่างไร
ก็เป็นเรื่องปกติที่ไปว่าซื้อขายกันเอาเอง แล้วก็ไม่ได้ซื้อขายกับรัฐ
เป็นซื้อขายเอกชนกับเอกชน ที่จริงเอกชนที่ท่านบอกเนี่ย
เขาอยู่ในพื้นที่เขามีธุรกิจของเขาอยู่ในพื้นที่เขามีการเอเย่นผู้ขายปูน
ขายปูนกับเขาอยู่เขามีเขาก็ไปทำกันเอาเองครับไม่จำเป็นต้องมาหารือผม
แต่ถามว่าผมเห็นด้วยกับโครงการนี้หรือไม่ผมเห็นด้วยครับท่านประธาน
ผมจึงถือโอกาสนี้ได้กราบเรียนท่านประธานแล้วก็ชี้แจงให้พี่น้องประชาชนทราบว่า
ผมเห็นด้วยกับการที่จะใช้ โครงการนี้ไปแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้
ไปแก้ปัญหาที่ หมักหมมกันมายาวนานนั่นก็คือการสร้างงานให้คนได้มีงานทำอยู่ในพื้นที่
และผมยืนยันว่าผมไม่ได้มีส่วนไปเกี่ยวข้องหรือไปเอื้อใช้อำนาจหน้าที่
ในการไปเอื้อประโยชน์ให้กับใครคนใดคนหนึ่งแต่อย่างใดทั้งสิ้น
ขอบคุณครับท่านประธานครับ ท่านประธานนะผมใช้สิทธิ์พาดพิงครับ
ก็มีสิทธิ์ตอบเพราะฉะนั้นการตอบเนี่ย ไม่ใช่ พาดพิงแต่ อนุญาตแต่ท่าน ผม ขอประท้วงนะครับ
ข้อหกสิบเก้าครับ อนุญาตให้ให้อภิปรายได้เชิญนะครับ ครับ
ครับตอนนี้ ผมคิดว่าผมประเสริฐพงศ์สอนวัฒน์นะครับ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่ออดีตอนาคตใหม่
ของท่านรัฐมนตรีเนี่ยผมที่บอกว่าผมโกหกใช้เอกสารไม่ถูกต้องเนี่ย
ผมขอเรียนว่านะครับเรื่องที่เจ้าหน้าที่ที่ดินสงขลาชนะเนี่ย
ชี้แจง หนึ่งว่าเป็นประเด็นใหญ่ได้อภิปรายซะยืดยาวเลย
นะครับกับผมกรณีที่ผมชี้แจงเนี่ยครับเป็นเรื่องที่ บอกอยู่
แล้วนะครับว่าหลักฐานการเดินสำรวจที่ดินเป็นการสำรวจ
เฉพาะเจาะจงในสาม สามตำบลนะครับในสี่ตำบลของ
อำเภอจะนะครับแล้วก็เป็นปรากฏอยู่ในข้อมูลเว็บไซต์
ของกรมที่ดินเองด้วยนะครับ แล้วก็ตำบลที่ตั้งของ
โครงการเป็นตำบลที่ตั้งของจะนะอำเภอจะนะทั้ง
สิ้นนะครับ แล้วก็ขอให้ท่านรัฐมนตรีตอบให้ชัดๆอีกรอบว่า
เหตุการณ์ของนายสุวีทและชาวบ้านที่ถูกบังคับให้
หนังสือจริงหรือไม่เกิดขึ้นในบ้านท่านจริงหรือไม่
แล้วก็ที่ดินที่ลูกชายและญาติของท่านให้บริษัทนายหน้า
ที่ดิน Town and City Property ซื้อขายก่อนจะมี
มติคอลโมเนี่ยเปลี่ยนผังเมืองจะนะเพื่อขายในราคา
ที่ได้กำไรมหาศาลจริงหรือไม่ แล้วก็นายวุฒิชัย
นายชัยโรธคนใกล้ชิดของท่านเนี่ย ได้กำไรจากการ
ซื้อขายที่ดินจริงหรือไม่แล้วก็ถ้าท่านสุจริตเนี่ย
ให้เปิดเผยข้อมูลการซื้อขายที่ดินในอำเภอจะนะใน
รอบสองปีที่ผ่านมาคือปีหกสอง หกสามได้ทราบกัน
หน่อยนะครับแล้วก็การที่ท่านไปทำประชาพิจารณ์นำ
เจ้าหน้าที่เป็นสองสามพันคนเนี่ยเป็นการหัวกันเพื่อ
ผลักดันให้เกิดโครงการนี้ใช่หรือไม่ครับ ครับ เชิญครับ
ตรี ชี้แจงได้ครับ ท่านประธานที่เคารพกระผมนิพนธ์
บุญญามณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยด้วย
ความเคารพท่านประธานแล้วก็เกรงใจเรื่องเวลา ก็
ผมได้ชี้แจงไปแล้วเมื่อสักครู่ว่าที่ท่านบอกผมว่า
สี่ตำบลไม่จริงเพราะในประกาศจังหวัดสงขลาเขา
บอกไว้แล้วว่าทุกพื้นที่ทุกหมู่บ้านทุกตำบลจังหวัด
สงขลา ท่านฟังหรือเปล่าเมื่อสักครู่ไม่รู้นะครับ
แต่ว่าผมยืนยันไปแล้วว่าในประกาศมันระบุไว้แล้วว่าทุกหมู่บ้าน
ไม่ได้สี่ตำบลตรงนั้นประการที่สองผมเรียนไปแล้วว่า
การซื้อขายที่ดินเมื่อเอกชนเขาซื้อกันเขารู้จักกัน
เขาไม่ได้ค้าขายกันเพียงอย่างเดียวเขามีอาชีพอื่น
ถ้าคุณบอกว่าคุณวุฒิชัยเนี่ยเขาค้าขายปูนกับ ที พี ไอ
เขามานานแล้วเขารู้จักกันเขาก็ทำได้ครับ ก็ท่านบอกแล้วว่า
เมื่อสักครู่เนี่ยเมื่อก่อนเขารู้จักกันมาเป็นยี่สิบปี
เขาก็ค้าขายธุรกิจเป็นปกติ ทั่วไป นะครับ ท่านไปดูได้เพราะว่า
บริษัท ที พี ไอ เขาเป็นบริษัทมหาชนทำอะไรเขาต้องตรงไปตรงมาอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นไม่มีเหตุผลอะไรที่ต้องปกปิดครับ ผมจึงถือโอกาสนี้
เรียนประเด็นนี้กับท่านประธานและย้ำว่าข้อมูลที่ท่านมีอยู่
เป็นข้อมูลที่ไม่จริงไม่จริงทั้งหมด ขอบคุณครับท่านประธานครับ
ครับ ก็